ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพ

สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานครับการทำงาน อันสำคัญ
แทนพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะท่ามกลางความทุกข์ความวิกฤต
ความไม่เข้าใจหรือความเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ย
เราได้ใช้เวลาสะสาง สี่วันเต็ม
ต่อไปนี้ผมก็จะประมวลสรุป
จากการพูดคุยจากการเสนอของเพื่อนสมาชิก

รัฐมนตรีก็ไม่น้อยกว่าหกท่าน

ใช้เวลาไปประมาณห้าสิบเกือบหกสิบชั่วโมง
ผมก็จะย่อลงมาที่ประมาณ

โดยการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกทั้งหมด
ซึ่งกับผมได้พยายามสรุปรวบรวมนั้นเนี่ย
กับผมขอนำเสนอเป็นโครงสร้าง
เพื่อการติดตามจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น

ซึ่งเหตุของการจะต้องมีการอภิปรายในวันนี้เนี่ย

ประการแรกที่สุดที่เพื่อนสมาชิกพูดกันมาสี่วันเนี่ย
สำคัญที่จะต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งก็พอสรุปได้ว่า

เขาก็บอกประชาชนจมอยู่ในกองทุกข์

ในขณะที่ประเทศก็จมอยู่ในกองหนี้
นี่จึงเป็นเหตุสำคัญที่เราจะต้องมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ

และแน่นอนที่สุดครับทั้งประเทศและประชาชน
ก็ตกอยู่ในสภาพไร้ทางออก

โดยสรุปเอาประมวลจากเพื่อนสมาชิกที่ว่ากันมาสี่วัน
อันสำคัญที่สุดซึ่งบรรยายกันมาทั้งวันก็คือ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้

ถ้าจะมองให้เห็นภาพเลยท่านประธานครับ
เหมือนไก่คนไทยเหมือนไก่ใกล้ตุจีน
จึงเกิดความทุกข์ครั้งใหญ่ทุกข์มหัน
วันนี้ทุกคนกลัวตายกลัวโรค
แล้วในที่สุดก็มาทุกข์อันที่สองครับก็ป่วยจริง
ซึ่งวันนี้ก็ที่ท่านนายกรายงาน ก็ล้านเศษ
แต่จริงๆแล้วนี่ถ้าตรวจกันครบตรวจกันจริงๆ
ดูกันตามสภาพความจริงตรวจเชิงลุกจริงๆเนี่ย
เขาบอกว่าต้องเอาหกคูณ ก็หกเจ็ดล้านเนี่ย
พอป่วยแล้วก็ไม่ธรรมดาครับทุกอันต่อมาก็คือตาย
ท่านประธานครับ เท่าที่สำรวจตรวจสอบได้
เป็นข้อมูลที่รายงานกันก็ประมาณหมื่นกว่าศพหมื่นกว่าชีวิต
แต่ตรงนี้ก็เช่นกันล่ะครับเขาก็บอกว่าเอาหกคูณเข้าไป
ถ้าอยากรู้ความจริง ก็ก็ร่วมแสนนะฮะ
แล้วที่สำคัญที่สุดวันนี้ที่ท่านนายกบอกว่ามีคนหายป่วยเราเยอะ
หายป่วยแล้วทีนี้ก็มาเผชิญกับทุกข์อันต่อมาก็คืออดอยาก ยากจน
นี่ก็คือเพื่อนที่พูดกันมาสี่วันนี้เขาประมวลกันมาอย่างเงี้ย อันนี้
คือกองทุกข์ที่คนกำลัง คนไทยกำลังเผชิญอยู่ขณะนี้
แล้วอะไรคือเหตุแห่งทุกข์
พูดกันมาทั้งวันเนี่ยท่านนายกก็อาจจะดูเหมือนว่าเราไม่ให้ความเป็นธรรม
ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะไปกล่าวหามากเกินไป
มันก็ตายเพราะโควิด ไม่ใช่นายกเจตนาให้ตาย
ไม่ใช่นายกฆ่าไม่ใช่คอลโลมอฆ่า
ใช่ฮะ แต่วินิจพิเคราะห์แล้วเข้าจริงๆแล้วนี่
วันนี้ผมรวบรวมจากเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายมาสี่วันเนี่ย
อภิปรายกันคนละซีรีส์ซีรีส์ก็มาต่อเป็นจิ๊กซอว์เป็น story ก็คืออย่างนี้ครับ
เหตุที่หนึ่งก็ตายเพราะผู้นำไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์
อันที่สองก็ตายเพราะผู้นำไร้ความสามารถ
อันที่สามก็ตายเพราะผู้นำโกง
อันที่สี่ก็ตายเพราะผู้นำโอหังคลั่งอำนาจ
และอันที่ห้า ตายเพราะผู้นำไร้สำนึกไร้ความรับผิดชอบ
เอาละ ถัดจากนั้นก็ผมก็จะพูดถึงว่าเพื่อนเขาจะหาทางออกกับวิกฤตนี้ยังไง
ออกจากกองทุกข์นี้ยังไงก็จะว่ากันจนถึงที่สุด
เพื่อนก็พูดกันทั้งวันว่าท่านนายกจะต้องทำอะไรสักอย่างคือออก
ไม่ออกก็ต้องปลดกันโดยมติพรุ่งนี้แหละ
ท่านประธานที่เคารพก่อนที่จะพูดต่อไปเนี่ย
ผมต้องกราบเรียนว่าที่พูดกันมากสี่วันนี้
คือคำว่าแม้ท่านนายกก็พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คราวนี้เนี่ยใช้ภาษารุนแรงมาก
ค้าความตาย ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความสามารถ จริงฮะ
แรกผมก็คิดว่ามันมีความรุนแรงภาษามันก็หนักจริง
แต่พอฟังไปฟังมาฟังเพื่อนเขาระบายฟังเพื่อนเขาได้ แถลงแสดงเหตุผลแล้วนี่
ผมก็อยากจะชวนเพื่อนสมาชิกทุกท่านท่านนายก ชวนท่านเปิดใจกว้างรับฟัง
ผมว่าคำเหล่านี้มันมีเหตุมีผลสมควรทีเดียว เพราะอะไรครับ ก็ในบรรยากาศที่คนมันทุกข์คนมันตาย
ระดับปัญหาของประเทศมันยกขึ้นขนาดนี้อารมณ์ของสังคมมันขนาดนี้
ผู้แทนมันก็ต้องเป็นเงาผู้แทนราษฎรต้องเป็นเงาสะท้อนประชาชน
สภามันก็ต้องไวต่อปัญหาของสังคมเนี่ย สภาก็ต้องเป็น สิ่งสะท้อนอารมณ์ของสังคม
นี่คือความงดงามของประชาธิปไตย ข้างนอกมันร้อนข้างในก็ร้อนเป็นธรรมดา
เพราะฉะนั้นคนตายเป็นเบื่อ ป่วยกันละนาวแล้วความทุกข์ ปกคลุมประเทศอย่างเงี้ย
จะให้เราใช้นะจ๊ะนะจ๋าเนี่ย ยิกไหล่ผายแขนอย่างเงี้ย ไม่ใช่หรอกครับ
ถ้าทำอย่างนั้นก็เหมือนกับเราไม่รู้สีรู้สากับความทุกข์ประชาชน
เหมือนไม่ให้เกียรติคนตายเนี่ย เพราะฉะนั้นภาษามันก็สอดคล้องสะท้อนกับความรู้สึกอะ
เพราะฉะนั้นไอ้ค้าความตายที่ท่านนายกพูดเมื่อสักครู่นี่นะ ฟังไปจริงๆแล้วเนี่ย
ท่านคิดว่าหนักนะ ใจผมแล้วผมก็คิดว่า มันต้องมีคน ตายตกไปตามกันด้วย
ท่านประธานที่เคารพครับก็มาสไลด์กลับมาสไลด์ที่หนึ่ง
ความทุกข์ทั้งหมดที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ประชาชน อยู่บนกองทุกข์
ทุกที่ว่ามาทั้งหมดนี่ผมจะเริ่มต้นจากป่วยไอ้กังวลก่อน
ต้องยอมรับว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเราเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย
ไม่เชื่อมั่นในชีวิต ว่าจะรอดหรือไม่รอดจะป่วยหรือไม่ป่วย
แล้วยิ่งมันใกล้เข้ามาใกล้ตัวใกล้ตัวเข้ามานี่สารวนแล้ว
แน่นอนที่สุดครับก็คือไม่มั่นใจว่าจะตายเมื่อไหร่จะป่วยเมื่อไหร่ นะ
ก็ไปไปสไลด์ที่สองที่สาม แล้วสำคัญที่สุดก็ป่วย
ป่วยนี่ตัวเลขที่ผมว่าไปสักครู่นี่ถ้าคูณหกเข้าไปมัน มันก็หกเจ็ดล้านอะ
ตายก็เกือบแสนถ้าคูณหกเข้าไปเพราะเราตรวจน้อยครับ
ตรวจน้อยแล้วข้อมูลก็รายงานน้อย แต่ตรงนี้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงยังไงครับ
แล้วรายงานยังไงครับ วันนี้ที่เราวิตกที่สุดก็คือ
ท่านกำลังจะสื่อให้ประชาชนรู้ข้อเท็จจริงที่
บิดเบือนแล้วก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง
ก่อนอภิปรายนี่สูงสุด ผู้ติดเชื้อสองหมื่นสาม
พีคที่สุดวันละสองหมื่นสาม
พอยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจปั๊บ
เริ่มลดลงวันละพันวันละพันวันละพัน

ทำไมพอยื่นอภิปรายปั๊บคนติดเชื้อลดลงลดลง
แล้วคนตายก็ลดลงอะ
เราก็มาคุยกันว่าถ้าลดลงวันละประมาณ

ไอ้แค่สองหมื่นมันก็ยี่สิบวันก็หมด

จำนวนตรวจน้อยลง จากวันละห้าหมื่นที่ตรวจลดลงมาสี่หมื่น
ก็ตรวจน้อยมันก็เจอน้อยมันก็ง่ายนิดเดียวหลักคิด
ตรวจมากก็เจอมากตรวจน้อยก็เจอน้อย

ทีนี้มาแช่อยู่ที่หมื่นสี่แล้ว

พอเราทักเข้าไปปั๊บพอวันเปิดประชุมปั๊บพอพูด

เราก็เพิ่งรู้ว่าโควิดมันก็กลัวอภิปรายไม่ไว้วางใจเหมือนกันเนี่ย

กำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขมันไม่ซื้อ
เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าพวกผมอิจฉาไม่อยากให้มันลดเหรอ
กลัวฝ่ายรัฐบาลจะหน้าบานเหรอกลัวได้รับคำชมไม่ฮะ ไม่หรอก
ความจริงมันก็จะเป็นความจริงวันยังค่ำไม่โผล่วันนี้มันก็โผล่วันหน้า
แต่มันโผล่วันไหนวันที่รัฐบาลไม่อยู่คนซวยคือประชาชน
ถ้าเรารายงานข้อเท็จแบบนี้รายงานไม่ใช่ความจริงแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ
กาดตกสิ ประชาชนเข้าใจความเป็นจริงที่ผิดเพี้ยนประเดี๋ยวก็กาดตก
นี่เริ่มแล้วนี่เริ่มจะอยู่จะกินเริ่มก็สนุกกันแล้วนี่
มีหนำซ้ำยังคลายล็อกไอ้คลายล็อกนี่ผมภาวนาให้คลายล็อกเร็ว
คนรอทำมาหากินเยอะ แต่เกรงมันจะเหมือนกับปีหกสามเมษาหกสามอะ
แล้วที่สหรัฐอเมริกาด้วยเขาฉีดเต็มอังกฤษฉีดเต็ม
วัคซีนดีด้วยชั้นนำของโลกด้วยฉีดเต็ม
ไปหลงคลายล็อกเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวนี้หัวหมุนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่อังกฤษ
ผมก็เลยห่วงเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้นี่
ตัวเลขของคนป่วยคนตายนี่ผมขอฮะ รัฐมนตรีพูดอีกอะ
ตะกี้ก็พูดท่านนายกก็บอกว่านี่เป็นข้อมูลที่น่าชื่นชมมาก
ก็ออกมาขอบคุณกันใหญ่ออกขอบคุณขอบคุณนายกขอบคุณลุงตู่
นายกก็หน้าบาน ก็บานกว่าสองวันที่แล้วจริง
เมื่อคืนเมื่อวานนี้หน้าดำปีเลยวันนี้ หน้าชื่นขึ้นมาหน่อย ท่านครับ
ตัวเลขท่านบอกว่าการติดเชื้อคนไทยการตายของคนไทยเนี่ย
เทียบกับทั่วโลก เทียบกับประมาณหนึ่งล้านคนนี่
ของเราดีกว่าหลายประเทศ ประเทศมหาอำนาจยังขี้เหร่กว่าเราอีก
อังกฤษท่านพูดด้วยเมื่อวันก่อน นี่ก็ผิดอีก
ท่านคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้เหรอ ถ้าประชาชนไม่รู้
ผู้แทนเขารู้นะ ผมไปดูแล้วอังกฤษ กับไทยนี่
ท่านชอบพาดพิงถึง อังกฤษเขาตรวจวันหนึ่งเจ็ดแสนนะ
อังกฤษตรวจวันหนึ่งเจ็ดแสนไทยสี่หมื่น
แล้วใครมันจะพบมากพบน้อยอะเอาไปเทียบกันได้ยังไง
อังกฤษนี่ตรวจเจ็ดแสน เขาก็เจอเยอะ
ของเราตรวจสี่หมื่นมันก็เจอน้อยกว่าอังกฤษ
ท่านต้องไปดูดีดีท่านอย่าไปคิดว่าสื่อแบบนี้นี่
ท่านพูดไป จะเอาชนะพวกผมมันไม่เป็นไรหรอก
ยังไงก็แพ้พวกท่านแต่ชาวบ้านจะหลงมุม
จะกาดตก ไปกันใหญ่มาอีกรอบใหม่เอาไม่อยู่
เอาละครับตัวเลขการเป็นการตายเนี่ยผมก็พูดแค่นี้
แต่ไอ้สำคัญที่สุดก็คือเขาตายยังไงวันนี้
ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกได้บรรยายสภาพการตายสี่วัน
ผมก็น้ำตาซึมนั่งน้ำตาซึมไปทั้งวัน
แล้ว ผมต้องกราบเรียนท่านนายกว่า ความเป็นมนุษย์
ความเป็นสิ่งมีชีวิตนี่อย่าว่าแต่พืชแต่สัตว์นะ
ถ้าท่านนั่งดูแล้วพิจารณาสัจธรรมให้ถ่องแท้เนี่ย
ความกลัวที่สุดของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตนี่คือกลัวตาย
อย่าว่าแต่มนุษย์เลยสัตว์ มันก็กลัวตาย
อย่าว่าแต่สัตว์เลยใบไม้ต้นไม้เนี่ย
แสงสอดส่องไปไม่ถึงต้นมันมันก็ยังเอียงออกมารับแสงเลยมันหนีตาย

เพราะฉะนั้นนี่ทุกคนกลัวตาย
เพราะฉะนั้นใครทำให้เขาตาย
ใครบริหารผิดพลาดให้คนตายนี่
ถือว่าเป็นความล้มเหลวชั้นสูงสุด
แต่บริหารผิดพลาดหรือจงใจให้ผิดพลาดให้คนตายนี่
ถือว่าเป็นความล้มเหลวสูงสุด
แล้วความตายนี่ทุกคนก็รู้ต้องตาย
นั่งอยู่นี่รู้ตั้งตาย หนีไม่พ้นหรอก
แต่ท่านก็ต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ที่ว่า

ถ้าตายในเวลาอันควรไม่มีใครว่าหรอก

และที่สำคัญมันไม่สมควรตายก็อยากให้ตายเถอะ

ก็ขอตายแบบที่มันมีมาตรฐานความเป็นมนุษย์
ตายแล้วปีนมาตรฐานแบบคนมีศาสนา
ตายแล้วแบบมีเกียรติ
นี่คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์
ปัจจัยสีที่บอกว่าต้องการอาหารเครื่องนุ่งห่ม

ถ้าไม่มีพวกนี้ไม่ใช่เหรอ

ดิ้นลนอยู่ทุกวันนี้พวกหากันนี้ทั้งนั้น
แต่วันนี้เพื่อนเขาบรรยายสี่วัน

ตายแต่ละ มันเวทนามาก

ตายแบบต่ำกว่ามาตรฐานความเป็นมนุษย์

รู้ว่าจะตายแต่ตายทั้งทีขอให้มันตายแบบมนุษย์
ถ้าไม่ตายถ้าตายต่ำกว่ามาตรฐานความเป็นมนุษย์คือตายยังไงครับ
ผมขอยกมืออโหสิกรรมทุกดวงวิญญาณนะฮะ

บางจบพบกันพอดีเลย
วัวที่บ้านผมก็ตายสี่แสนกว่าศพ

วัวหลังนั้นก็ขาดวัคซีนก็ตาย

หมูก็ขาดก็ตาย

วันนี้คนกับวัวกับควายพวกนั้นต่างกันยังไงที่ตาย

คือวันนี้นี่เกิดในยุคของท่านนายก

อย่างนั้นอย่างนี้เล่นการเมืองเรียกความรู้สึกเรียกน้ำตาประชาชนเถอะ

มันด้านไปขนาดนั้นแล้วเหรอความรู้สึกอะ

มากระตุ้นต่อมรับผิดชอบ
มากระตุ้นความรู้สึกของท่านซึ่ง
มันจะด้านไปหรือเปล่ามันจะชาไปหรือเปล่า

ไอ้ตายข้างถนนเนี่ยออกมาแล้วชักชักชักชักเนี่ย
แล้วตะเกียกตะกายออกมาตายข้างถนนเนี่ย
ผมนั่งคิดอยู่คนเดียวว่าคนที่ออกมาตายข้างถนนแบบนี้
ดิ้นออกมาทั้งที่มีบ้านตายไม่ตายออกมาตายกลางถนนนี่
มันสันนิษฐานได้สองสาเหตุ
หนึ่ง ตะเกียกตะกายหาคนช่วย
ใครช่วยได้พอช่วยก็ออกมาให้คนช่วย

ดิ้นรนเอาตัวรอดตามสัญชาตญาณของสัตว์ของความเป็นมนุษย์น่ะ
อันที่สองนี่ผมสันนิษฐานว่า
อยากจะตายอยากดิ้นออกมาตายเพื่อให้
รัฐบาลผู้รับผิดชอบคนในเมืองนี้
ได้เห็นได้รู้ กระตุ้น
อย่าให้มีอย่างนี้อีกตายแล้วให้มันเป็นข่าว
ให้คนได้เห็นรัฐบาลได้เห็น
ถ้าตายอยู่บ้านนายกไม่เห็นลำตีไม่เห็น
ออกมาตายมันกลางถนนจะได้ประจาน
จะได้ตื่น คนอื่นจะไม่ได้ตายอีก
นี่ การนำมาเสนอวันนี้นี่

ท่านตาไม่เคยเห็นหูไม่ฟังก็เอามากระแทกตามากระแทกหูซะเลยอะ

เพราะฉะนั้นที่เพื่อนนำเสนอมาทั้งหมด สี่วันเนี่ย

แล้วท่านประธานครับ วันนี้ป่วย ตาย

แล้ววันนี้กำลังดีใจว่าจะลดเหรอผมบอกขอโทษทีเถอะ
ท่านนายกรู้ไหมที่ต่างประเทศ
ไปดูบทเรียนที่สหรัฐอังกฤษดูเรียนที่ต่างประเทศวันนี้
ที่เขาสำเร็จแล้วเคยเปิดแมสแล้วนี่

ท่านประธานที่เคารพครับแล้วที่ตายทั้งหมดนี่
จบจากตายหายจากป่วย

เจอความทุกข์ความยากไม่มีกิน
นี่วันนี้ที่กลัวกันมาก
ท่านเห็นข่าวนี่ ไปโรงพยาบาลเสร็จ
ป่วยหายให้กลับบ้านเขาไม่กลับ

วันนี้โควิดมันจึงสร้างความทุกข์ไปอีก
ละลอกต่อมาสุดท้ายคือ ความอดอยากยากจน
วันนี้นี่ไม่ต้องพูดเลยว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง
เดี๋ยวผมจะพูดถึงท่านนายกและพูดถึงลำตรี
รองนายกที่ดูเรื่องเศรษฐกิจออกมาพูดตัวเลข
เอาเป็นว่าวันนี้ความทุกข์ที่ว่านี้นี่
คือทุกข์กลัวตายคลุกเพื่อเศรษฐกิจเนี่ย

กลุ่มแรกกลุ่มที่ติดโควิดนี่แหละ
โรงงานต้องให้กลับบ้าน หนีกลับบ้านกระเซาะกระเซิง

หนีกลับบ้านแรงงานพอปิดปั๊บก็ เพ่นกลับบ้าน
แต่มันจะกลับก็กลับไม่ได้มันไม่มีรถ
พอกลับไปได้ก็ไม่มีโรงพยาบาลเข้า
เพราะยังบอกว่ายังไม่ตรวจยังไม่มีใบรับรองการตรวจ
พอไปถึงแล้วนี่กว่าจะพอรอดมาท่าน วันนี้ไม่มีกินนะฮะ
อยู่ที่บ้านผมอยู่ตามชนบทอยู่ตามจังหวัดวันนี้
กลับไปแล้วนี่ไม่มีกิน

เพราะคนที่บ้านเคยกินกับคนเหล่านี้นะ
ที่มาทำงานกรุงเทพเป็นแรงงานอยู่กรุงเทพเนี่ย

ค่าหนี้ค่าสิน ลูกหลานเล่าเรียนบ้างญาติเรียนบ้าง
พ่อแม่พ่อแก่แม่เท่ารอกินกับคนพวกนี้
แล้วคนพวกนี้ป่วยต้องกลับไปขอกินกับคนพวกนั้นที่บ้าน

นี่คือภาคความเป็นจริงในเรื่องเศรษฐกิจ
ท่านรัฐมนตรีและนายกที่บอกว่าเศรษฐกิจดีตัวเลขยังดี
ความเข้มแข็งการเงินการคลังยังดีฟังทางนี้

วันนี้ตามหมู่บ้านตามชนบทตามชุมชนนี่

แล้วกลุ่มที่หนักก็คือเกษตรกร
เกษตรกรนี่ วันนี้เพื่อนสมาชิกพูดไปแล้ว
คุณขจิตชัยนิคมหลายต่อคนบรรยายหมด

ปีมาแล้วมันตกลงมาเรื่อยตกลงมาเรื่อย
แล้วตกไม่พอนี่ ปีนี้แรงนะ
โดยเฉพาะอีสานบ้านผมแล้วเหนือบางส่วนแรง
วันนี้ต้นข้าวกับย่าพอกัน

แล้วชาวอ้อยชาวอะไรอีกคุณกจิตบรรยายไปครบ

นี่อุตส่าห์มีความหวังเขาบอกว่าโควิดมาเที่ยวนี้
คนอื่นเจ๊งคนอื่นตายคนอื่นชิบหาย

คนไม่มีรถสาธารณะใช้ใช้รถส่วนตัวต้องใช้ยาง
วิเคราะห์กันแล้วว่าโควิดตัวอื่นตายหมดยางดี

ก็กองทุนยางเขาไปเก็บยางไว้ดี

ขายไปขายเอาของดีขายเป็นของเสีย

เหมือนกับข้าวยิ่งรักเป๊ะ

ไปทุบราคาถูกของปั๊บมันก็ไปตีตลาดยาง
ราคายางตกลงทันทีเกือบยี่สิบบาทแล้วตอนนี้
เอ้า จะไปพึ่งชาวสวนยางซะหน่อย

แล้วยางนี่มีตำนานเยอะด้วยเมื่อก่อน

โกดังยางทิ้งก็มีตำนานยางวันนี้
ไปเอายางดีไปขายเป็นยางเสีย
ทำทุบราคายางตกลงไปอีก
นี่แล้วประเภทชาวอีสานและชาวเหนือนี่
ทำนา ทำไร่ เสร็จ
พอมีเงินเหลือบ้างคืออะไรครับ

ซื้อโค ซื้อโค
ถ้าเศรษฐีนะทรัพย์สินของเศรษฐีคือทองคำซื้อตุนไว้
เกษตรกรซื้อโค
โขแต่ละบ้านถ้ามีโคจอผูกใต้ถุน
เป็นทรัพย์สมบัติที่เขาโดยเฉพาะอีสานนี่

หวังพึ่งได้กับโคเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วก็เด็กเรียนหนังสือ
ขายโคจนมาก็ขายโคได้เลยเขาอยู่ได้เพราะโคนะ
วันดีคืนดี lumpy skin มาซัด เรียบ ตายอะ
แสนสามแสนลายตาย
วันก่อนสุกนะสกุณาสารนันสสสกลมาฉายภาพนี่

เพราะอะไรครับ ตายไปเท่าไหร่นี่ท่านรัฐมนตรีสองแสนหรือสี่แสน
บางรายนี่สะสมเงินมา

ตายต่อหน้าต่อตาแม่ลูกแสนบาท
เรียบร้อย จบเลยชีวิต

มีตลาดเอ็กซ์โปมีตลาดสินค้าราคา
แต่ชาวนานี่เกษตรกรเนี่ย มีตลาดนัดโคกระบือ
ตลาดนัดสินค้าเกษตร โควิดมาปิดหมด
ก็ไม่ว่ามันก็ต้องปิด แต่ท่านไปปิดตลาดนัดโคกระบือนี่
ไปปิด ตลาดสินค้าเกษตรเนี่ย
ผมไม่ว่าหรอกครับมันก็ต้องปิดแต่มีแผนรองรับเขาไหม
จะให้เขาไปขายที่ไหนไม่มีเลย เงินในชุมชนที่เหมือน
มันสะพัดนะ ท่านไปดูเลยนะท่านไปมีนักวิจัย
เขาไปวิจัยเยอะ ไปดูตลาดนัดโคกระบือนี่เงินสะพัด
นี่คือตัวการสร้างให้เงินสะพัดในท้องถิ่นอย่างน่าชื่นชมมากอะ
ปิดปั๊บไม่มีแผนรองรับตายเลยชาวบ้าน ชาวบ้าน
ย่อยก็ตาย เงินกระจายก็ไม่มีพวกหนึ่งเคยมีรถบรรทุก
ขนวัวขนควายไปตลาดนัดจอดถูกยึด แม่ค้า
ขายของที่ตลาดนัดตาย ทำไงอีก ไม่มีตลาดนัดทำไงอะ
ก็ใส่รถหาเล่ขายสิตำรวจไถอีก ไถ ท่านนาย
ยกบอกด้วยสิ งดการไถสัก ช่วงได้ไหมล่ะ

ที่บ้านผมก็มีนี่ร้องเรียนมา นี่คือทุกข์ของชาวบ้าน
มันเกิดไปจากเป็นลูกโซ่ไปจากโควิด
ชาวประมง ผมอยู่อีสานนี่ท่านรู้ไหมชาวประมงโทรมาผมเยอะเลย
คนใต้อะท่านสุทินท่านสุทินตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ก็ไปทราบข้อมูลนี่ ขายเรือเล็กไปแล้วสามสี่หมื่นลำ
ชาวประมงรายย่อยไปแล้ว เหลือเฉพาะรายที่สายป่านยาว
เรือประมงเหลือไม่ถึงหมื่นลำ ขายทิ้งไปประมาณสามสี่หมื่น
แล้วโทรมาบอกผมว่าไงท่านคุณสุธินช่วยจี้รัฐบาลให้หน่อย
ชาวประมงอะรัฐมนตรีเกษตรเป็นคนใต้ ดูกรมประมง
ทำไมทำอย่างนี้ แล้วรองนายกที่ดูทำไมไปเอารองประวิตรมาดู
ทำไมไม่เอารองจุลิน เข้าใจปัญหาพวกผม
บอกนายกตู่ให้หน่อย บอกไม่ได้หรอกครับเขาเก่งอยู่แล้ว
มันผิดฝาผิดตัวนี่เดี๋ยวจะพูดกันในตอนการบริหาร
ชาวประมงก็ตายครับ รวมความแล้วนี่ เรียบร้อย
เหลือใคร เต้มงคลกิจ พูดแล้ววันนั้น
ขึ้นสไลด์ด้วย ก็เหลือห้างใหญ่
ห้างใหญ่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะบิ๊กซีแมคโครโลตัสเซ็นทรัล
กำไรผลประกอบการไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีนี้คนละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้
ก็ตรงกับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
รองนายกท่านพัฒนพงศ์แถลงยังแข็งแรงดี
เศรษฐกิจรายใหญ่ยังดีเศรษฐกิจภาครายได้จากภาคธุรกิจ
ยังเยอะยังเข้มแข็งถูกต้อง ข้อมูลชุดนี้
ข้อมูลชุดนี้ท่านเคยเสนอมาแล้วปีที่แล้ว
เที่ยวนี้กลัวนายกบอกไม่โชว์ผลงานก็เอางัดชุดเก่ามา
พองัดมาผมก็เอาชุดเก่าผมไปให้ท่านไปพิจารณาอีก
ก็มันเยอะ ก็นี่ไงความเหลื่อมล้ำอะ
ก็ไม่เยอะได้ไงมาตรการของท่านทุกตัวมันก็ไหลเข้า
ห้างใหญ่ห้างใหญ่ห้างใหญ่ห้างใหญ่ห้างใหญ่
ถ้าไปดูตัวนั้นใช่ รายได้ภาคธุรกิจมันสูงจริงอะ

ธนาคารแห่งประเทศไทยทำวิจัยมาแล้ว
ขององค์กรธุรกิจในประเทศ

ของธุรกิจเอางี้ดีกว่า
ท่านรัฐมนตรีฟัง ห้าเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจไทย
โกยส่วนแบ่งรายได้จากการตลาดไป

กินเงินไปแปดสิบห้าบาทนะมีร้อยบาทนะ
แล้วไอ้อีกแปดสิบห้าบริษัทได้ไปแค่สิบห้าบาท
เหลื่อมล้ำในภาคธุรกิจก็มี
ท่านจะเอาตัวเลขตัวนี้มาบรรยายเศรษฐกิจไทยวันนี้ไม่ได้หรอก
ตายเลยชาวบ้านตายเศรษฐกิจรายเล็กรายย่อยตาย
เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขาย
รายเล็กตามหัวเมืองตามอำเภอ

เหลือรายใหญ่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัท

ยังไม่พูดถึงผู้ใช้แรงงานที่ตกงานกันแบบชนิด รายวัน
ใครบอกว่าคนบริษัทเจ๊งเลิกแจ้งงาน

คุณไปดูตัวเลขขอจดใหม่ไหม

คนขอจดประกอบการธุรกิจใหม่

ปิดกิจการ เจ็ดพัน มันมันฟังได้
แต่ตัวเลขตัวนี้เนี่ยท่านเคยโชว์กับผมเลย

ไอ้ขอจดจัดตั้งสี่หมื่นเนี่ย

หรือเปิดแช่ไว้แล้วก็ปิดหนีตาย
ต้องไปดูว่าดำเนินธุรกิจจริงกี่ราย
นี่มันจะได้ภาพหลอน

ทุกวันนี้หนึ่งกังวล

อีกชาวบ้านคนไทยวันนี้

อีกแปดคนยังไม่ได้ฉีดแม้แต่เข็มเดียว

ท่านประธานครับ เท่านั้นไม่พอดิ
วันนี้นี่ ความกลัวตายของคนไทยนี่
มันก็มาถึงเจ็บถึงป่วยแล้วก็อดหยาก
แล้วถามว่าไอ้ที่ว่ากันมาทั้งหมดนี่ ใครทำ
เป็นความผิดของใคร ชาวบ้านใช่ไหม
ชาวบ้านไม่รักษาตัวเองดีใช่ไหม
ไม่ดูแลตัวเอง ประมาทเลินเล่อ
หรือชาวบ้านไม่ฟังหมอ ไม่ฟังรัฐบาลไม่ฟังนายก
ไม่อะครับ พิจารณาด้วยความเป็นธรรม
ความผิดทั้งหมด ประยุทธ์ใช่ไหม
ลำตีอนุทินใช่ไหมไปฆ่าเขาใช่ไหมไม่
ให้ความเป็นธรรม ท่านไม่ได้เจตนาฆ่าหรอก
แล้วคนก็จะบอกว่าแล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะนายก
ท่านนายกบอกให้ผมทำยังไง คนตายทั้งหมดก็ตายก็ทำไง
เมื่อวานก็ตายก็ตายสิเพราะมันติดเชื้อ
ผมกำลังจะบอกว่าที่ตายแล้วก็เจ็บที่ว่ามาทั้งหมดนี่
มันไม่ใช่ผิดความผิดของประชาชนหรอก
มันเป็นความผิดของรัฐ มันเป็นความผิดของรัฐ
รัฐคือใครรัฐผู้บริหาร คือผู้นำ คือคณะรัฐมนตรี
ผิดยังไง เขาพูดกันมาทั้งสองวันเนี่ย
สามวันสี่วันนี่แล้วชาวบ้านก็พูดมาจากข้างนอก
ผิดอันที่หนึ่ง คุณไม่มีมาตรการป้องกัน
ไม่เตือนภัยชาวบ้าน นี่เบื้องต้นเลยนะ
ปฐมเหตุเลยนะครับ การป้องกันนี่ไม่ดี
ก็ครั้งแรกเวทีมวย
ครั้งสอง ชายแดนแรงงานอะ ของ

ใครทำอะ ชาวบ้านไหม

อยู่ดีเป็นกรรมของเขาที่คนชกมวย

ทองหล่อ แล้วก็เกิด

ก็บาร์ผับไม่ให้เปิดทำไมเปิดได้
ก็เพราะสอนอท้องที่ให้เปิด
สอนอท้องที่คือใครผู้กำกับใหญ่ที่สุด

ก็รู้ด้วยว่าตรงนั้นใครจะไปอยู่นี่โอ้ราคาแพง

ก็แสดงว่าเส้นใหญ่ก็เลยเปิดเปิดได้ก็เลยไปเที่ยว
เที่ยวได้ก็เลยติดติดได้ชาวบ้านก็รับกรรม
แล้วรัฐบาลโทษชาวบ้านไหมนี่
แล้วติดกันที่ทองหล่อคนมหาสารคามบ้านผมโดนน่ะ
คน ประจวบโดนเชียงใหม่ก็โดนอะ
มันไปจากทองหล่อถามว่าคนเหล่านั้นวิ่งมารับเชื้อเหรอ
เหล่านั้นมานั่งจัดการให้มันเกิดเชื้อที่ทองหล่อเหรอ
ก็เกิดจาก พวกเราเกิดจากคนของรัฐบาล
ความหละหลวมความเห็นแก่ได้ความทุจริต
มันก็คนซวยก็คือชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นที่เขาอภิปรายรัฐมนตรีศักดิ์สยามเพราะเหตุนี้
ไม่ใช่ว่าดื่มน้ำชาดื่มนมเย็นแล้วเป็นข้ออ้างไม่ใช่
อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นต้นเหตุของเชื้อ
อันที่หนึ่ง ที่รัฐบาลและรัฐผิดพลาดที่ผมบอก

อันที่สองทำไมถึงป่วยทำไมถึงตายทำไมถึงอดหยาก
ไม่ใช่ชาวบ้านหรือคือใครคือรัฐรัฐทำยังไง

ไม่มีครับท่านประธานครับทำไมไม่มี
ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะพูดในรายละเอียด
มันมีมามันก็ช้า ช้าแล้วก็ไม่มีคุณภาพ
มีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพก็กระจายไม่เป็นธรรมอีก
วันนี้คนหนึ่งได้สามเข็มแล้วนี่ไอ้
คนหนึ่งยังเข็มเดียวยังความหวังยังไม่มีเลย
เขาไม่มีวัคซีน ถามว่าเป็นความผิดชาวบ้านไหม
ชาวบ้านผลิตวัคซีนเองเป็นไหมครับ
ชาวบ้านไปซื้อที่จีนเป็นไหมครับ
บินไป สหรัฐได้ไหมครับ
ชาวบ้านไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ต้องรัดดูให้เขาสิ
แล้วรัฐไม่ทำ ทำก็อย่างที่ว่า
นี่เมื่อวานลำตีก็มาบอก
ได้แล้วนะจะมาแล้วนะจะครบแล้วนะ
สิ้นปีนี้ก็จะครบอีกปีหน้าได้สี่สิบล้านโดส
ร้อยสี่สิบล้านโดสครบเต็มแขน
นี่เขาเรียกว่าได้ผ้าห่มมาตอนสว่าง
ตอนคืนที่เขาเหน็บเขาหนาวทำไมไม่เอาผ้าห่มมาให้เขา
เขาดิ้นตายนอนตัวงอไม่เอาผ้าห่มมา สว่างปั๊บผ้าห่มมาแล้ว
มีประโยชน์อะไร เหมือนครัว
ตายแล้วค่อยแจกจ่ายวัคซีนท่านรัฐมนตรี มีประโยชน์อะไร
ความช้านี่มันคือต้นทุน ความช้าคือความตาย
ทุกวันนี้วินาทีที่รัฐมนตรีช้ารัฐบาลช้า
คือทุกชีวิตต้องสังเวย
วัคซีนคือตัวที่สองเดี๋ยวจะไปคุยกันในรายละเอียด
พอวัคซีนไม่มา สุดท้ายติด ป่วย จะไปรักษา
นี่ก็เป็นความล้มเหลวของรัฐ ชุดตรวจเอาอีกแล้ว
โหท่าน ท่านเห็นภาพรอตรวจดิครับ

ผมว่าตอนแรกเราดูแล้วดูอินเดียนะ

แล้วรอตรวจแล้วนี่ต้องมารอเตียง

รอตรวจ รอเตียง รอตาย

พอได้เตียงแล้วก็ต้องไปลุ้นอีกว่าหมอจะเอาใครอยู่เอาใครไป

วันนี้เราเดินมาถึงจุดที่บอกจะให้ใครอยู่ใครไป
ก็แสดงว่าตอนไปรอเตียงนี่ก็รอตายด้วยนะ
เพราะยาก็ไม่พอ
พูดกันมานี่เพื่อนก็พูดไม่มากหรอกมีคนพูด

ยุทธศาสตร์วัคซีนมันข้ามไปแล้ว
วันนี้ วัคซีนไม่ทัน มันกลายพันธุ์ไปเยอะ
ยุทธศาสตร์วันนี้เขาไปคิดกันเรื่องยาแล้ว
ป้องกันไม่เอาไม่อยู่แล้วเอายาอย่างเดียวแล้ว
เพราะฉะนั้นรอตรวจรอเตียงรอตาย
ที่น่าชัดเจนที่สุดแล้วก็น่าต้องบอกถึงความบกพร่องของรัฐ
ที่ท่านบอกว่าระบบสาธารณสุขไม่ล้มเหลว
ยังดีอย่าด้อยค่าให้กำลังใจข้าราชการด้วย

ข้อมูลที่น่าสลด ตายในช่วงรอตรวจ เยอะที่สุด
หมายความว่าไง หมายความว่ารอตรวจนี่ตายตอนรอตรวจนี่เยอะ
ก็แสดงว่าหนึ่งรัฐบกพร่องไม่มีชุดตรวจไม่มีระบบตรวจ
ไม่มีระบบที่ให้เขาเข้าถึงระบบตรวจได้
ตอนรอตรวจนี่มันสังเวทมาก
แล้วก็ไปตายตอนอยู่เตียงอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ถึงไม่ไม่มาก
แล้วก็ตายตอนที่อยู่บ้าน นอนอยู่บ้านนี่ก็เยอะ
แล้วนี่ถ้าไม่บอกว่าระบบสาธารณสุขล้มเหลวจะบอกว่าอะไร จริง
จริงผมก็ไม่อยากพูดบ่อยหรอกยังไงเสียเนี่ย
ระบบนี้องค์กรนี้ต้องอยู่กับเรา
เพราะฉะนั้นระบบสาธารณสุขอ่อนแอเอางี้ดีกว่า
รองรับพี่น้องไม่ได้ใครผิด ประชาชนผิดไหม
ชาวบ้านผิดหรือเปล่า ท่านนายก ท่านรัฐมนตรี สสเขาถามกันทั้งวันน่ะ
วันมานี่ นี่ก็ชัดเจนว่าเป็นความล้มเหลวของรัฐ
ระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลยาฟาวียาฟาวิวิลาเวียเนี่ย
คือยาตัวเดียวที่เป็นทางการที่ใช้รักษาอยู่

ข้อมูล นี่คนพูดถึงน้อยแต่มีคนพูด
ผมจะบอกให้ ถ้าฟังแล้วจะสลดด้วย
ที่ผ่านมานี่ คนไทยคนป่วยในระบบทั้งหมด
ต้องการยาฟาวิวิลาเวียนี่เดือนหนึ่งสิบล้านเม็ด
ล้านเม็ด แต่ ที่ผลิตได้กันจริงๆสองล้านเม็ด
ล้านเม็ดที่ผลิตได้วันนี้กำลังขยายกำลังผลิต
แล้วทำไงอะ ก็ไปออกกฎเกณฑ์ใหม่ว่าเป็นยาควบคุมพิเศษ
เพราะยามันน้อย ถ้าน้อยแล้วให้ทุกคน ก็ไม่พอ
จึงจำกัดยานี้จะจ่ายได้หมอสั่งเท่านั้น
ไปใช้เองไม่ได้เพราะมันน้อย
คนไทยเกิดมามีกรรมอะไรครับ
แค่ยาฟาวิพิลาเบียมันไม่แพงเลย
ยาตัวนี้ไม่แพง ไม่พอ

ที่กล่าวหานายกมา สามสี่ วันนี่
กล่าวหารัฐมนตรีมาสี่วันนี่คนตายเป็นหมื่นคนป่วยเป็นล้านนี่

ไม่ใช่ผิดพลาดคุณจงใจด้วยบางเรื่อง

คนมันถึงตายคนมันถึงป่วย
แล้วก็มาถึงจุดที่ผมกำลังจะบอกว่า

ทำไมถึงมาเล่นงานท่านตั้งสามสิบกว่าชั่วโมง

เล่นงานท่านอนุทินทำไม

ว่าสาเหตุ ที่ว่ามาทั้งหมด

ถ้าผู้นำที่มีความเข้มแข็ง
ผู้นำที่บริหารได้บริหารเป็นเนี่ย

เพราะฉะนั้นที่บอกว่าทั้งโลกก็เป็น

แต่บางเรื่องโลกเขาไม่เป็นเหมือนเรา

ประเทศที่เขาตายชักดิ้นชักงอกลางถนน

แล้วมีอีกไหมที่ตายแบบสภาพต่ำ

แล้วมีไหมประเทศที่เขาล็อกวัคซีนไว้ตัวเดียว

แย่ไม่แย่ท่านประธานที่เคารพครับ

เมื่อคราวก่อนที่รอบแรกเราหน้าบานเนี่ย

ประเทศไทยรับมือกับโควิดได้อันดับหก
ของโลก ยิ้มเลย ยิ้มเลยตอนนั้นน่ะ ซึ่งผมก็เคยเตือนบนสภาแห่งนี้แหละ
อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งเหลิง มันเป็นเชื้ออ่อนๆ
แล้วเพิ่งมาครั้งแรกอสมรับอยู่ชาวบ้านรับอยู่ช่วยตัวเองได้
แต่ถ้ามันมามันกลายพันธุ์รอบใหม่ เอาไม่อยู่นะจริงผมผมพูดเป๊ะ
ก็มันมารอบนี้นี่เอาไม่อยู่ ครั้งแรกเขาจัดอันดับยิ้มเลย
อยู่อันดับหก ตอนนี้อยู่อันดับอะไรครับสุดท้ายของโลก
รับมือเนี่ย บูมเบิร์กและสถาบันหลายๆสถาบันจัดอันดับออกมาว่า
ประเทศที่รับมือโควิดได้ดีที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่โหล่เลยอะ
หลุดลงมาได้ยังไงแสดงว่าครั้งแรกของปลอมนี่
แล้วถ้ามันโหลอย่างนี้นี่ ประเทศคน ทุกข์เพราะความกลัวอีกสิ
กลัวตายเข้ามาอีกแล้วนี่กลัว เพราะฉะนั้น กำลังจะบอกว่า
วิเคราะห์ให้เห็นซิว่าแกผิดตรงไหน
จริงวัคซีนมาน้อยจริง

ตายเพราะผู้นำไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์
นี่ ถ้าเป็นตายเพราะประชาชนผิดบกพร่องผิดพลาด ก็ไม่ว่าก็ตายก็ตายอะ
แต่ถ้าตายเพราะผู้นำไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์ มันจึงเกิดวันนี้ขึ้นไง
ต้องอภิปรายต้องสะสางปัญหากันเอายังไงคุณควรอยู่หรือไม่อยู่
ถ้าคุณทำไม่ได้ไร้ภูมิปัญญาไร้ประชาชนต้องไม่อยู่
คำนี้แรงท่านประธานครับ แรงนะ ผมเองก็รับยากนะ
ท่านประธานเองก็จะรับยากถ้ามีคนกล่าวหาแบบนี้ยิ่งคนที่ถูกกล่าวหานี่
เคยเรียนโรงเรียนนายร้อยจปร เคยเรียนดีเด่นในมัธยม
เป็นถึงพบทบ มากล่าวหาว่าไร้ภูมิปัญญาได้ยังไงอะ
เกินความเป็นจริงคนระดับนี้ไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์
เพราะฉะนั้นคนกล่าวนี่ต้องไบแอดต้องหาเรื่องเขา ไม่เป็นธรรม
จริง แต่เพื่อนพูดมาสองสี่วันนี่ ผมปฏิติประต่อแล้ววิเคราะห์แล้ว
เขากำลังบอกว่า คุณไม่ใช่ไร้ภูมิปัญญาหรอก
แต่ภูมิปัญญาคุณไม่ถึงตำแหน่งนายก
ภูมิปัญญาคุณเนี่ยถึงพบทบ.
ถึงโรงเรียนจอปลแต่ไม่ถึงตำแหน่งนายก
เขาอยากบอกอย่างนั้น เพราะอะไรครับ
คนเราไม่ใช่เก่งอย่างแล้วมาทำอย่างนะ
ถ้าท่านนายกอยู่ฟังผมอยู่ท่านฟังนะ
คนที่เก่งสุดในระบบราชการเป็นถึงประหลัดกระทรวง
เป็นถึงผบทบนี่ ให้คุณไปบริหารบริษัท เจ๊งอะ
นี่แสดงว่าภูมิปัญญาคุณเนี่ยเก่งในเรื่องระบบราชการ
แต่คุณไม่เก่งในระบบบริหารธุรกิจ
เขากำลังจะบอกอย่างนั้นว่าภูมิปัญญานายกมันไม่ถึงตำแหน่งบริหารเนี่ยนายกเนี่ย
แล้วยิ่งเป็นระบบราชการมาจากผู้สูงสุดก็เก่งอะ
เป็นประหลัดกระทรวงเก่งพอมาเป็นอธิบดีพอมาเป็นสสปั๊บมาเป็นรัฐมนตรีปั๊บเดี้ยง
เห็นมาเยอะ เพราะความสามารถมันคนละทาง
แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นผู้บริหารของเอกชนสำเร็จ เก่งนะ
ลองคุณมาเป็นบริหารทางการเมืองสิ เจ๊งไม่เป็นท่าก็เยอะ เพราะมันเก่งคนละอย่าง
ที่เขากล่าวหานี่ท่านนายกต้องต้องฟังดีๆว่าเขากล่าวหาว่าไร้ภูมิปัญญาในฐานะของท่านเป็นนายก
ช่างไม้นี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ได้นะ
ช่างทำบ้านนี่ไม่ใช่ว่าช่างเฟอร์นิเจอร์คนละอย่างหรือคนเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์เราไม่ให้สร้างบ้านทั้งหลังมันสร้างไม่ได้นะ
อย่าไปสำคัญผิด แล้วยิ่งสำคัญที่สุด
ท่านเป็นผบทบเก่งจริง พอมาเป็นนายกเดี้ยง
ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะบอกสุดท้ายว่าท่านล้มเหลวอะไรบ้าง
แล้วยิ่งวางวานนี้ท่านจะรู้แล้วนี่ พอมาบริหารทางการเมือง
บริบทการบริหารคนละอย่างไปไม่เป็น สั่งไม่ได้บอกไม่ได้ใช้คนไม่ฟัง
มันก็ไม่ออกผลงานไม่ออก และที่สำคัญกว่านั้น
แม้แต่นักบริหารนักการเมืองคือเหมือนกัน เก่งบริหารทางการเมืองเนี่ย
เอาละสุดยอดของนายกนี่ แต่ในภาวะปกติกับบริหารในภาวะวิกฤตคนละอย่าง
กราบเรียนท่านนายกท่านประธานสภาท่านเคยเป็นนายกมาสองสมัย
ท่านจะรู้ดี บางจังหวะท่านคิดว่าบริหารโอ้ได้ง่ายเลย
บางวิกฤตนี่ท่าน ปวดหัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบริหารในสภาวะปกติ
กับบริหารในสภาวะวิกฤต เขาต้องเรียก การบริหารในสภาวะวิกฤตนี่
มันต้องใช้ความสามารถระดับสูงผมเคยเปรียบแล้วว่าพระราชามีม้าสองตัว
วิ่งพื้นเรียบก็ใช้ม้าตัวนี้แหละ พอจะขึ้นภูเขาตรงล็อกอีกตัวหนึ่ง
เพราะมันต้องใช้ความสามารถคนละอย่าง ท่านนายก ไม่มีความสามารถ
ในเชิงบริหารการเมือง ท่านล้มเหลว ล้มเหลวยังไงอะ
ก็เมื่อวานนี้จะตายจะเป็นจะตายกันอยู่น่ะ มันง่ายซะเมื่อไหร่บริหารทางการเมือง
ก็เพิ่งยิ้มได้เนี่ย เพราะบริบทอย่างนี้เนี่ยมันต้อง
เซียนจริงๆมาบริหารถึงจะได้ แล้วก็ ต้องไปฟังใครพูด
พอมาเจอบริหารในภาวะวิกฤต ท่านก็ยังเป็นราชการ
คิดแบบราชการทำแบบราชการ ผมกำลังจะบอกว่าท่านทำอะไรบ้าง
แต่ก่อนจะบอกว่าทำอะไรบ้างขอดูที่ใบเดนเขาว่าไง
โจไบเดนเขาบอกไงเขาเจอวิกฤต พอเจอปั๊บวิกฤต
โจไบเดนบอกไงท่านบอกว่า คำสั่งหนึ่งที่ผมมอบให้เจ้าหน้าที่
รัฐบาลคือ ไม่ต้อง มีระบบราชการ ตัดข้ามไปเลย
ขอให้มันไปถึงสิ่งที่ประชาชนต้องการ นี่ภาวะวิกฤตเขาต้องคิดแล้ว
แต่นายกประยุทธ์เอาไงครับ ภาวะวิกฤต
ก็เห็นว่าเป็นรวบอำนาจมาทั้งหมดสามสิบสามฉบับ สี่สิบฉบับ
ไปยึดอำนาจมาหมดเออเข้าท่าว่ะ แต่จิราพรบอกแล้ว
ทักษิณชินวัตร เขาบริหารไข้หวัดนกซา อะไรอีกไอ้
ทุกตัวเขาใช้พรบโรคติดต่อใบเดียว
ท่านนายกไม่เคยปรับระบบราชการรองรับกับวิกฤตเลย มันถึงไปไม่ได้
เขาวิเคราะห์กันเยอะพอเจอวิกฤตอย่างนี้ระบบราชการรับไม่ได้
ตรงไหนที่ผมจะชี้ชัดให้เห็น ท่านก็มาบอกอีกแหละนี่ระเบียบจัดซื้อจัดจ้างของเรามันไม่เอื้ออำนวย
ก็ทำไมไม่แก้ อำนาจคุณเต็มพรกฉุกเฉินอยู่ในมือท่าน
อีกตั้งสี่สิบฉบับก็แก้มันไปสิ อย. โอ้ยขั้นตอนกว่าจะได้
อย. รับรองครับไม่รู้กี่ขั้นกี่ตอน ยาวเฟ้ย
จนลืมบางคนยื่นออยไว้ตายแล้วก็ยังไม่ได้ ไม่แก้
ก็ไปรอวัคซีนแต่ละตัวมายื่นอย.อย.อย.กว่าจะผ่านอย.นี่
นี่ไงผมถึงบอกว่านายกเขาบริหารสภาวะวิกฤตไม่ได้
ตัวอย่างบางตอน หลายอย่าง ที่ท่านบริหารในสภาวะวิกฤตไม่ได้
มันมีนะครับคนบริหารเก่งไม่เก่งนี่มันต่างกันนะ
คนเก่งนี่มันทำให้คนทำงานง่าย หมอพยาบาล วันนี้นี่
ท่านคิดว่าเขาไม่บ่นเหรอ ที่ไม่บ่นเพราะอะไร
คุณไปเอาเขาเป็นตัวประกันเฉยๆตัวประกันอะไรฟังต่อไปผมจะบอก
ถ้าผู้บริหารระดับสูงผู้บริหารประเทศหรือบริหารองค์กร
บริหารเก่งคนใต้องค์กรทำงานง่ายมาก
องค์กรแบบชนิดไร้ฝีมือไม่ได้เรื่องแล้วนี่จากง่ายกลายเป็นยาก
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สุดก็คือ
ท่านนายกนี่ที่ทำให้คนตายนี่คือการบริหารของท่าน

ท่านไปวิเคราะห์ได้ไงว่าไข้หวัดนกนี่มันเป็นโรคง่ายๆโรคกระจอกโรคลมทางลมหายใจธรรมดา

แล้วต่อมาท่านวิเคราะห์ผิดถนัดเลยคืออะไรครับ
พอจะหาวัคซีนปั๊บ ก็ไป วิเคราะห์ทีนี้
โอ้ก็ไปเจอเอสตราเซเนกาก็ตาโตเลยใช่เลย
แล้วยิ่งอะไรครับ ยิ่งบริษัทผลิตอยู่ในไทยด้วย
สยามไบโอไซน์เนี่ยอยู่ในไทยด้วย
นายกและรัฐมนตรีก็ดีใจเลยเอาเป็นวัคซีนหลัก
เอาจะเอาแอตต้าเป็นวัคซีนหลักก่อนนะ

แต่ไม่มีภูมิปัญญาที่จะไปวิเคราะห์ว่าสยามไบโอไซด์โดยสถานะจริงๆ
มือถึงไหมทุนถึงไหมประสบการณ์มีไหม
ผลิตแล้วได้คุณภาพไหมโลกยอมรับไหมไม่วิเคราะห์
พอไม่วิเคราะห์อย่างเดียวไม่พอทะเลอร์ทะล่าไปให้สัมภาษณ์อีก
เป็นบริษัทในพระปรมาพิไทย

ผมถึงบอกว่านี่ท่านนายกไม่มีภูมิปัญญาที่วิเคราะห์ได้
เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่
ไปเอาแอสต้าเป็นวัคซีนหลัก
สยามไบโอไซก็ผลิตไม่ได้สิทีนี้

ทุนไม่มีก็ยังมาเอาที่นี่ไปเงินรัฐไปตั้งหกร้อยล้าน

ผลประกอบการก็ขาดทุนมาตลอดเดี้ยง
พอเที่ยงปั๊บถึงไปเซหาไอ้ซีโนแวค
จึงเกิดตำนานต่อมาประเดี๋ยวผมจะพูดในช่วงต่อไป
นี่คือภูมิปัญญาที่ไม่ถึง
พอภูมิปัญญาไม่ถึงตัวที่สองแล้วก็บอก
ตัวที่สองก็พูดไปบ้างแล้วก็คือ
ความผิดของท่านประยุทธ์ก็คือไร้ความสามารถ
ไร้วิสัยทัศน์ด้วยไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์
ก่อนแป๊บหนึ่งสไลด์ตัวเดิมก่อน ไร้วิสัยทัศน์คือยังไง
ท่านมองไม่ออกมองการไม่ไกลไง
ว่าโควิดมันจะมาอีกเมื่อไหร่
รู้หรือยังว่ามันมีสายพันธุ์ใหม่แล้ว
มิว รู้แล้วยัง
แล้วที่สำคัญที่สุดโลกวันนี้ก้าวข้ามวัคซีน
ไม่ต้องเสียเวลามันแล้วเอาเท่าที่เอาได้ทำเต็มที่ไป
เดี๋ยวนี้โรคต่างข้ามไปเรื่องยาแล้ว
จะหายาที่ไหนมันดีมีประสิทธิภาพมึงพันไหนมาก็ช่าง
ฉีดวัคซีนไม่พอก็ช่างติดมาขอแต่มียาดีเอาอยู่จบ
ฉีดวัคซีนพอไม่พอไม่เกี่ยวติดมาเลยยาดีๆเอาอยู่จบ
เขาข้ามไปถึงเรื่องยาแล้ว นายกพูดถึงยาไหมนี่
ลำตีตอบสองวันไม่เคยพูดถึงยาเลยวนอยู่วัคซีนวัคซีนวัคซีนนี่
มีหลายแทร่มันกำลังจะมามาครบจะมาเดือนสิ้นปีนี้
แล้วจะมากลางปีหน้าก็ผมบอกแล้วไง
คุณจะได้ผ้าห่มมามันก็สว่างแล้ว เอามาทำไม
นี่คือวิสัยทัศน์อันต่อไปครับสไลด์ต่อไปก็คือ
ไร้ความสามารถ ไร้ความสามารถในการบริหาร นะครับ
ผมบอกอีกอย่างว่าท่านนายกนี่ท่านก็คิดว่าท่านเก่ง
วันก่อนก็เห็นบลัฟกันอยู่นี่ ประสบการณ์ผมเยอะนะ
ผมเป็นนายกนะ ประสบการณ์คุณเป็นผบตร.
แล้วก็มาบับใครอีกว่าประสบการณ์เป็นมาตั้งเจ็ดปี
นี่ก็สำคัญผิดนะผมบอกทุกคน
ถ้าประสบการณ์จากความล้มเหลวอย่าหาไปถ่ายทอดคนอื่นอย่าหาทำ
เอาละ ไอ้สิ่งหนึ่งซึ่งบ่งบอกถึงความไร้สามารถของท่านผู้นำก็คือ
ท่านไปรวบอำนาจมาสี่สี่ฉบับ
แต่จตุพรเจริญเชื้อบอกแล้ว
อำนาจเต็มมือ เงินเต็มถุงน้ำมันเต็มถังอำนาจเต็มมือมือเต็มสภา

เคยมีนายกคนไหนที่มีอำนาจขนาดนี้

บ่งชัดที่สุดพูดกันมาตั้งเจ็ดปีแล้วนี่
เฉพาะพวกเราเข้ามาสองปีสามปีนี่พูดตั้งงบไม่เป็น
ตั้งงบไม่ตรงจุดใช้งบไม่เป็น
พอมีงบมาแล้วใช้ช้า

เหล่านี้คือความสามารถผู้นำ
แต่ท่านก็พูดนะท่านก็ตอบนะ

ทำแล้วนั่นสั่งการแล้วนั่นอยู่ในขั้นตอน
อันนี้นี่แสดงว่าท่านกำลังคิดผิด
ท่านเป็นผู้นำที่เน้นกระบวนการ
ท่านไม่เน้นผลมักผลแห่งความสำเร็จ

นี่คือตัวอันตรายเลยของนักบริหาร
นักบริหารที่ดีอย่าไปเน้นกระบวนการ
ได้ทำแล้วสั่งการแล้วรายงานมาแล้วก็อยู่ขั้นตอน

แต่ต้องบอกว่าทำได้แล้วสิ
นั่นเขาเรียกว่าเป็นการบริหารยึดเอาพุทธ

ถ้าคุณยึดโปรเศสอย่างนี้เขาถึงบ่นทั้งบ้านทั้งเมืองไง

ผมทำทุกวันเดี๋ยวปีหน้ามันก็ออก

ก็ไม่เห็นสิผลงานมันไม่ออกเพราะคุณบริหารไม่เป็น

ตั้งความหวังไว้สูงมาอยู่กระทรวงนี้ปั๊บ
สั่งฟึบฟึบฟึบฟึบฟึบคิดดีจริงตั้งใจจริง
ไปปั๊บสั่งงานไม่เป็นดูคนไม่ออก
บอกคนไม่ได้ใช้คนไม่เป็นเจ๊ง

ผมเป็นประธานนะ ผมจะไปรู้อะไรทุกเรื่อง

นี่ มีทั้งไม่รับผิดชอบทั้งไม่รู้บทบาท
เอาแล้วที่นายกยิ่งรักเป็นประธานกบขข้าวทำไมไปเอาเรื่องเขาอะ
นายกยิ่งรักเป็นประธานกบขแล้วทำไมเขาต้องรู้ทุกเรื่อง
เรื่องข้าวแล้วคุณเป็นประธานการยางปฏิเสธว่า

ยังมีอีกเยอะที่จะบรรยายถึงความไม่ใช่เป็นนักบริหารนะ
แต่เอาต่อไปดีกว่าตายเพราะอะไรชาวบ้าน

ถ้าคนเขาตายเพราะ

รัฐบาลทำดีแล้วเต็มที่แล้ว

แต่ตายสองอย่างคือไร้ความสามารถ
ตายแล้วก็ไม่มีภูมิปัญญานี่

แล้วยิ่งมาตายเพราะไปโกงเขานี่
ไปตายเพราะโกงนั่นโกงนี่นี่

เปิดอภิปรายแล้วเพื่อนเพื่อนพูดมาสี่วันนี่

แต่ไอ้โกงที่ทำให้คนตายนี่มันเจ็บปวด
คือโกงทุกขั้นตอนของการ

ก็ตั้งแต่แรงงานเข้ามาเป็นวิกฤตรอบสอง

อะไรพวกนี้มันก็เกี่ยวกับผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
ก็ไปโกงไปทุจริตแหละ
ท่านไม่โกงก็ลูกน้องโกงแล้วท่านก็ปล่อยเขาโกง
และที่สำคัญนะ ถ้าจำความจำยังดีนะ
เขาก็พูดถึงกันสี่วันนะท่านประธานครับ
ถ้าไล่เลียงมาท่านอนุทินกับท่านประยุทธ์นี่
มันมีตั้งแต่ตำนานการโกงแมสแล้ว
จริงไหมครับ รอบแรกก็มีการโกงแมสนี่
มีเรื่องมีราวกันนี่โกงแมสชาวบ้าน
เอาละอันนั้นก็ จะบอกว่าผมกล่าวหา ก็ค่อยว่ากัน
จากโกงแมสไอ้เรื่องใหญ่มาสำคัญทีนี้
โกงเตียงก็มีข่าวนะ คนยังติดใจนะ

โกงไหม ไม่รู้แต่ว่าไปว่ากัน

แต่ที่สำคัญที่จะต้องอธิบายกันมากที่สุด
วันนี้ต้องใช้เวลาตรงนี้คือโกงวัคซีน

โกงวัคซีนหนี้ที่คนติดใจที่สุด
พวกผมก็ติดใจที่สุด แล้วอภัยไม่ได้
เรื่องนี้เพราะ โกงแล้วมันคนตาย
โกงแล้วมันคนป่วยโกงแล้วมันคนจน

คนก็หนีหมดประเทศก็จะตายด้วยเพราะไอ้โกงวัคซีน
เอางี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ
เพื่อนกล่าวหามาสี่วันว่าเรื่องไอ้ซีโนแวคเนี่ย

ถ้าจะดูดีๆเปิดใจให้กว้างเรื่องนี้สังคมเนี่ย
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรัฐบาลก่อนสอสออีก
แพทย์ชนบทใครต่อใครก็ตั้งข้อสังเกตเยอะ

เชื่อไปแล้วด้วยนะว่ามีการโกง
ต้องขอบคุณพวกผมนะที่เอาเรื่องนี้เข้ามาในสภา

แต่ชี้แจงแล้วนี่ มันจะทำให้เขาเปลี่ยนความตั้งใจว่าโกงได้ไหมมาฟัง
เรื่องของโกงวัคซีนนี่พูดกันเยอะหลายคน
พูดกันคนละซีรีส์คนละมุมคนละมุมคนละมุม
เพื่อเข้าใจง่ายผมจะเอาซีรีส์ซีรีส์มาต่อเป็นจิ๊กซอเป็น story ให้ฟังง่าย
แล้วจะไปเร็วๆเท่าที่เร็วได้แต่ให้ได้ครบถ้วนกระบวนความ
มันเริ่มอย่างนี้ครับ พอเริ่มมีเรื่องป่วยเข้ามา
วัคซีนตอนแรกท่านก็ประเมินผิดพลาด
ยังไม่ต้องล็อกให้คนอื่นเขาใช้ไปก่อน
คนไทยไม่ใช่หนูทดลองยา นี่ไง ต้นเหตุ
คนอื่นเขาจองวัคซีนเขาทำวัคซีนกันหมดคุณไม่เอาเนี่ย
พอคุณติดหลงไหลได้ปลื้มกับผลงานรอบแรก
ก็ใจเย็น พอไม่ไหวจริงๆเอาแล้วทีนี้จะตายแล้ว

เพื่อนก็พูดกันเต็มเลยโคแวค
ก็มีองค์กรระดับโลกเขาเคลื่อนตัวก่อนแล้วรวมตัวกันแล้วบอกว่า
คนไทยหรือคนบนเมืองโลกต้องเผชิญกับโควิดนานแน่

ผมต้องสมมุติฐานก่อนว่า
พอมีเรื่องวัคซีนมาปั๊บ
ถ้าคนดีก็จะรีบหาคิดทางอื่น

โอ้ยวัคซีนเนี่ย
คนทั้งประเทศนี่เจ็ดสิบล้าน
มันฉีดเข็มเดียวก็เจ็ดสิบเท่าไหร่
ฉีดสองเข็มสามเข็มมหาศาล
ถ้าบอกว่าผมให้ร้ายฟังผมไปก่อน

อาเซียนเข้าหมด ไทยไม่เข้า

เข้าโคแวค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศ ไม่เข้าเจ็ด
หนึ่งในเจ็ดคือไทย เก่งมาจากไหนไทยนี่
เพื่อนที่ไม่เข้าโคแวคด้วยกันมีใครบ้างเกาหลีเหนือ
ผมไม่รู้จักเขาจริงอ่านแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน

ไทยไม่เข้าโคแวค แปลก

ตรงนะ ไม่อ้อมค้อม
ถ้าเข้าโคแวค มันได้ของฟรี
ได้ของฟรีไม่มีเงินทอน
หรือไม่โคแวคมันเป็นกลุ่มกลุ่มประเทศ
คุณจะไปซิกแซคราคาไปซิกแซคส่วนต่างไม่ได้

ผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้เลยว่าที่ไม่เข้าโคแวคเพราะไม่มีเงินทอน
ที่บอกว่าไม่ใช่ประเทศรวย เออเราเป็นประเทศรวย
ไม่อายเขาอะ สิงคโปร์เขายังเข้า
ก็ที่ไม่เข้าเจ็ดประเทศเท่านั้น
เอาละไอ้ไมเคิลโคแวคคือจุดสังเกตอันที่หนึ่งนะ
อันที่สองก็เลยมาหาวัคซีนหลัก
หาไปหามาก็มาจับแอตต้า เพราะเชื่อว่ามีโรงงานผลิตในไทย
ไอ้การเลือกแอตต้าเป็นวัคซีนหลักนี่ผมมีข้อสังเกตสองอย่าง
ไม่โง่ก็โกง ไม่โง่ก็โกง
โง่คือยังไงดูไม่ออกบอกไม่เป็น ว่าเขามือไม่ถึง ผลิตไม่ได้
นี่คือไม่รู้จริงก็อภัยกันได้คือโง่
ถ้าโกงอะ โกงก็คือรู้ว่าทำไม่ได้ เลือกไว้ก่อน รู้ว่าทำไม่ได้
ไปไม่รอดฉันจะได้ไปเอายี่ห้ออื่นมา นี่ ถ้าโกงคือคิดแบบนี้
ก็เป็นจริงๆอะ ในที่สุดแอตตา มาไม่ได้ เที่ยวโม้ว่าจะมาเจ็ดมิถุนา
เรียบร้อย เพราะฉะนั้นพอผิดหวังกับแอตต้า
แอตต้าผลิตไม่ได้ รอบแรกยังไปเอาจากเกาหลีมาเลย
รุ่นผมฉีดเนี่ย เพราะนั้นพอแอตต้ามันก็ไปคว้าซีโนแวค
คว้าชิโนแวคปั๊บ ผมก็สันนิษฐานได้ว่า นะถ้าบอกว่าผมคิดทางร้าย
ก็กล่าวหาไปเลยแต่ฟังผมไปจนจบจะรู้ว่าผมคิดร้ายหรือคิด ถูก
พอไปคว้าโคแวคปั๊บเออซีโนแวคซีโนแวคแป๊บทำไมต้องเป็นซีโนแวค
ทำไมไม่เป็นไฟเซอร์ทำไมไม่เป็นมาโดน่าทำไมไม่เป็นจรสัน
ทำไมต้องเป็นซีโนแวค เพราะเป็นของจีนไง
จีนมันเป็นยังไงอะก็จีน ทั้งผู้ถือหุ้นทั้งอะไร
มันก็ไปมาค้าขายกันง่ายจะสะกิดอะไรก็สะกิดได้
เขียวค่ำย่ำคืนก็สะกิดได้หมด
แล้วไอ้ประเทศโน้นไอ้ไฟเซอร์มาโดน่าจอห์นสันเนี่ย
นอกจากสะกิดไม่ได้ประเทศนั้นเนี่ยดันมีกฎหมาย
ห้ามติดสินบนห้ามจ่ายใต้โต๊ะห้ามจ่ายคอมมิชชั่นเฮ้ย
ตังทอนอย่าไปหวังกับมันเลยพวกนี้
ทีนี้ พอเอาซีโนแวคปั๊บ
จดชิโนแวคก็มีเหตุผลนะ

ยอมรับเพราะพอแอตต้าไม่ได้ก็ต้องหาอย่างอื่นมาสิ
ก็ต้องหาอย่างอื่นมาแอตต้าไม่ได้ก็อะไรมาสักอย่าง
มันง่ายได้เร็วก็ชิโนแวคปรบมือให้
รอบแรกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่มีปัญหา
แต่ไอ้ล็อตสองล็อตสามต่อมานี่ทำไมต้องไปเอานี่คือปัญหา
ทั้งทั้งที่เอาอย่างอื่นได้ทำไมไม่เอาต้องไปเอาซีโนแวคอย่างเดียว
รัฐบาลซื้อกันเองทำไมบอกว่าเป็นรัฐบาลซื้อกันเอง
โอ้มันดูดี ถ้ารัฐบาลซื้อต่อรัฐนี่หนึ่ง
โกงยาก หาเงินทอนยากและมาตรฐานสูง
ถ้าบอกซื้อกับเอกชนเฮ้ย ความเชื่อถือต่ำ
มาจับได้ไล่ทันประเสริฐจันทรรวงทอง
เอาหลักฐานกลางขึ้นวันแรก

ประเสริฐฉายฟึบสินนี่ แวด เต็มเลย
ซีโนแวคเสียภาษี นี่จับได้ไล่ทันเลย
รัฐมนตรีมาตอบว่าไง ก็ยังมาหลุดอยู่วันหนึ่ง
เออ ก็ ไม่ได้เสียภาษี
เอาละเรื่องนี้ ผมไม่ใช่ว่าเชื่อประเสริฐเพราะอยู่พรรคเดียวกัน
ไม่เชื่อรัฐมนตรีเพราะเป็นฝ่ายรัฐบาล
พูดให้คนฟังทั้งประเทศเขาจะรู้สมองสุทินเป็นยังไง
ใจเป็นยังไงผมเชื่อประเสริฐ
เพราะประเสริฐมีหลักฐาน แวด แต่รัฐมนตรีไม่มีหลักฐาน
ถ้าโกหกมันเป็นทางซึ่งนำมาสู่การโกงหรือเปล่า
ผมตามไปดูอีกทำไมต้องโกหก
คนก็เริ่ม บ่นแล้ว
ทีนี้ คนในประเทศก็เริ่มบ่นเพราะสื่อมันออกเยอะ
คลิปมีเยอะจะเฟคนิวไม่เฟคนิวโลกนี้มันเป็นโลกข่าวสาร
เขาก็จัดอันดับสิ ดีที่สุด ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้
อันดับบ๊วยยี่ห้อนี้ คนดูออก ก็ตื่น
คนไทยตื่นหมอตื่นใครตื่นไม่ได้ตื่นเฉพาะชาวบ้านนะ
ไอ้ไปพาชาวบ้านตื่นคือหมอนะ

พอคนโจมตีเข้าโจมตีเข้าผมก็บอกเอ้ย

ยังไม่เปลี่ยนยังไปสั่งซิโนแวคเพิ่มอีก
เอ้า คนไทยก็เอ้าแล้วทำไมอีก
แล้วแถมแพงกว่าไฟเซอร์อีกด้วย

มันก็ทำให้ผมชวนสงสัยมากขึ้นก็คือ
คุณไปเซ็นซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม

สงสัยว่าคุณจะมีอะไรซะแล้วนี่ก็คือ

ระหว่างนั้นเขารู้ว่าคนไทยไม่มีฉีดแล้ว

ตอนนั้นเอกชนก็เลยยื่นมือเข้ามา

ป้าคนจนจนชาวนาที่ บึงกาฬ

เอามาเลยบอกป้าหน่อยไม่มีเงิน

เอ้าก็ทำไมไม่ฉีดของฟรีชิโนแวค

มันคิดง่ายคุณจะเอาไปเสียบไปจิ้มเข้า

อ้าวผมถามว่าทำไมโอ้ก็ดูข่าวทุกวัน

ได้ยังไม่ได้รับรองมันมือไม่ดี

แทนที่คุณจะฟังประชาชน

สนองความต้องการเขาหน่อยได้ไหมคุณทำไมไม่

กันเขาท่านี้ไปออกกฎยังไงอะ

หรือถ้าเอาเข้ามาจริงต้องผ่านองค์การเพศรัชกรรม

นี่โละมาเลยองค์การเพศกรรมได้ไหม
ถ้าผู้นำที่บริหารในภาวะวิกฤต

ทำไมต้อง ออยอีก

เอ้า คิดอย่างนี้ซะอีกอะ

รัฐมนตรีอนุทินตอบเมื่อวานว่า

เรายึดออยของเราตายแล้ว

ก็ท่านคิดว่าจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศ

เขาต้องเอาองค์กรที่เขาเชื่อสิ

เอาวัคซีนยี่ห้อที่เขาเชื่อมั่นสิ

ไฟเซอร์ฉีดโมโดน่าเขามา

มันรู้ไหมออยนี่คืออะไรลูกใคร

เราไปสร้างกำแพงปิดตัวเองทำไม

มันระดับโลก ใช้กันทั้งโลก

พักผ่อนทำอย่างอื่นได้คุณไม่ต้องไปตรวจหรอก

ถ้าแบบนั้นน่ะ ได้แล้วไฟเซอร์ได้แล้วโมเดอร์นา ในที่สุด
ท่านกันเอกชนนี่กันหลายรูปแบบนะ

พอเขาจะเอาเข้ามาได้จริงต้องผ่านองค์การเพศรัชกรรม

มาบวกนี้อีกบวกบวกบวก

เอกชนแต่ชาวบ้านจะตาย

ไปบวกเขาค่าอะไรของคุณล่ะ

เอกชนแต่ชาวบ้านจะตาย

เขามาขายสามสิบแต่คนตายคือชาวบ้าน

ตัดขั้นตอนลดราคา
ลดลงไปอีกควักเงินรัฐเติมเข้าไปอีก

จะต้องให้ท้องถิ่นเขาจัดการบริหารสิ

อบจ. ไปคุณก็มีสาธารณสุข

จ่ายไปเลยฉีดไปเลยมันจะได้เร็ว

ชาวบ้านเขาแทบตายเงินเขาก็มี

ช่วงหลังถูกด่าหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า

อนุญาต เอกชนก็อนุญาต

เอกชนเขาก็อ่อนใจเพลียใจ

แต่รัฐอย่าไปเอาก็พอเอกชนเขาเอาก็ให้เขา

พอจะให้ก็ยึกยึกยักยักให้บ้างไม่ให้บ้าง

สุดท้ายก็มีท้องถิ่น

ตายแน่คนไทยดูแบบนี้
ก็ขอชิโนฟาร์มเข้ามา

ก็เป็นบุญแล้วเอาละมีทางเลือกขึ้นมา

ท่านรู้ไหม ท้องถิ่นนี่

ขั้นตอนจองมาจองมาจองมานี่

ขั้นตอนเขาอย่างนี้นี่มันจริงใจหรือเปล่า

เขาหรือเปล่ากันเขาหรือเปล่า ไม่กล้ากันตรงตรง
ก็เอา ขั้นตอนการกัน

แต่ นู่น อีกสี่เดือนห้าเดือนข้างหน้าไฟเซอร์
ในขณะนั้นก็รีบสั่งชิโนแวคชิโนแวคเข้ามา

นั่นก็คือเทคนิคการตลาด กันคู่แข่ง
ดีเลหรือว่ายืดเวลาไฟเซอร์โมเดอร์น่าออกไป
เพื่อรีบระบายซีโนแวคให้มันทั่วทั่วทั่วทั่ว
นี่มันมีพยานแวดล้อมมันมีเหตุการณ์แบบนี้ที่ผมไม่คิดว่าเอ๊ะ
ฟังไปแล้วยิ่งน่าจะมีพิรุษฟังไปแล้วยิ่งจะมีปัญหา

แล้วพอมาเจอการจัดซื้อนี่ยิ่งชัดเลย
ไหนสัญญาไม่มี

โอเครองนายกวิศนุก็ออกมาชี้แจงมันเป็นเรื่อง
แต่มันยังมีช่องทางที่จะต้องออกมาแสดงให้คนไทยได้เห็น
คุณเอาหลักฐานมากล่าวหาว่าผมทุจริต
เอาหลักฐานมาเอาก็หลักฐานขอบคุณผมจะเอาจากไหน
พวกผมกล่าวหาว่าท่านทุจริตท่านต้องเอาหลักฐานมาแสดงที่ท่านไม่ทุจริต
สัญญาไม่มี ไม่เห็น

เฮ้ย ในคอรมอก็ยังเป็นเรื่องลับนะ
ท่านก็พยายามบอกว่ามันเป็นความลับระหว่างประเทศ
ไม่จริงหรอก รับยังไงมันก็
มีช่องที่จะคน บริสุทธิ์มีช่องดีแคร์มีช่องแสดงได้
เอ้าแล้วจัดซื้อจัดจ้างแล้วจะซื้อไปทำสัญญา

ในขณะที่กล่าวหาคุณในขณะที่เขาคลางแคลงใจขนาดนี้

พอไม่มาปั๊บเพิ่งมาเจอความจริง
ผมก็เพิ่งเห็นตอนวันแรกเลยนะท่านประธานครับ
ประเสริฐจันทรรวงทองเอามาแสดงขึ้นจอที่นี่แหละ
ราคา ซิโนแวคนี่

ซื้อมา สี่ห้า ครั้งนี่ สิบเจ็ด เหรียญ
แล้วเขาก็แสดงอีกตารางข้างหนึ่ง

ตัวเลข เบิกงบประมาณมามันสิบเจ็ดบาท

จากสิบเจ็ดทำไมลดลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยเหลือแปดบาท

ทำให้ผมคิดได้ไหมครับท่านประธานครับ
ผมก็สงสัยดิ คุณประเสริฐพูด
จิราพรมาพูดผมก็สงสัยว่า
เอ้า เบิกงบไปสิบเจ็ดกรอบวงเงินสิบเจ็ด
พอไปซื้อ สิบห้า สิบสี่ ลงไปจนถึงเก้าบาท

เฮ้ยนี่ที่ผมคิดมาตลอดนี่ทุจริตจริงๆ
แต่ก็ยังเผื่อใจไว้เพื่อความเป็นธรรม
เดี๋ยวลำตีชี้แจงก็มาชี้แจงจริง

เอาค่าการมาทั้งกรมทั้งกองเลยมาชี้แจงที่นี่

คนเขาเลยนินทาว่ารัฐมนตรีขาดต้นทุนแล้วนะ
จารย์ธงทองประธานโทษขอเอ่ยชื่อ
รัฐมนตรีไม่มีความเชื่อถือแล้วหมดต้นทุนแล้วใช่ไหม
ตอนท้ายจะรู้ว่าทำไมให้ฆาตการมาชี้แจง
มีฟังไปให้จบ
แล้วราคาส่วนต่างอย่างนี้เบิกมาสิบเจ็ดไปซื้อเก้าบาท

สสจิรพรสินธุไพรมาวันหลังก็เลยถาม
ไม่ว่า ถ้าซื้อครั้งถ้าซื้อจริงเท่าไหร่

ขอหลักฐานที่คุณจ่ายเงินให้ซีโนแวคเนี่ย

ถ้าเอาหลักฐานมาแสดงต่อสภาแห่งนี้

สองวันที่ผ่านมาผมรอผมรอผมรอจนถึงวันนี้ไม่มาแสดง

แล้วราคาจ่ายที่มันบอกว่าเก้าบาทแปดบาท

เพราะเคาะแล้วมันเงินสองพันกว่าล้านอะ
ผมก็ยังไม่ปักใจอีกนะแต่เริ่มสงสัยหนักขึ้นเรื่อยหนักขึ้นเรื่อย

นายกประยุทธ์จันโอชาตอบ
ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบเอ็ดวันนี้

ลำตรีบอกว่า ก็เบิกสิบเจ็ดจริงมันเป็นกรอบวงเงิน
ผมเข้าใจได้ ผมเข้าใจนะครับ
ว่ากรอบวงเงินที่อนุมัติไปอาจจะสูงกว่าซื้อจริงไม่เป็นไร

แต่มันก็มีข้อพิรุษนะ ซื้อห้ารอบรอบแรกสิบเจ็ดจ่ายสิบเจ็ด
รอบสองเบิกสิบเจ็ดจ่ายสิบหกมันใกล้เคียงกันก็ตั้งกัน
แต่พอมันลงมาจนถึงแปดบาทแล้วนี่ทำไมยังตั้งสิบเจ็ดอยู่

ซื้อแปดบาทก็ตั้งมาสักสิบดิ สิบเอ็ดสิบสองสิ
นี่สิบเจ็ดบาทยืนตลอด เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
มันก็ทำให้สงสัยนี่ ท่านก็ตอบว่าตอบง่ายๆแบบไม่เต็มก็
เงินที่เหลือก็ส่งขึ้นครั้งโอเค

แต่อยากรู้ว่าคืนคืนไม่คืนนี่ซื้อจริงเท่าไหร่
เอาใบจ่ายเงินที่จ่ายให้กับชิโนแวคมาแสดงสภาได้ไหม

นายกประยุทธ์ไปตอบเมื่อวานลงลงไทยรัฐวันนี้น่า
เอ็ด บอกว่าไงรู้ไหมครับ ฟังนะ ฟังดีๆนะ
ตอบว่า สิบเจ็ด บาท มันก็บวกค่าเวชภัณฑ์
บวกค่า บริหารจัดการบวกค่าโลจิติกค่าเดินทางเข้าไปสิ
คิดไม่เป็นคิดมั่วๆ อ้าวว่าเขาไปนั่นแหละ หาว่าเราคิดมั่ว
เอาละสมมุติเป็นเหมือนนายกประยุทธ์พูด
บาท บวกค่าเวชภัณฑ์ บวกค่าขนส่ง เข้าไปเรียบร้อย
ใช่ก็แสดงว่าเบิกสิบเจ็ดไปจ่ายสิบเจ็ดถูกต้อง
แล้วไอ้วันที่ซื้อแปดบาทอะ ไม่บวกเวชภัณฑ์เหรอ
ไม่บวกค่าพวกนี้เหรอ หรือบวกเข้าไปไหม
ทำไมสิบเจ็ดบาทตลอด ไม่ตรงกัน มีพิรุธ

ผมยังคิดต่อนะท่านประธานครับ
ที่ผมไปตั้งข้อสังเกตว่ากรอบงบประมาณสิบเจ็ด
ไปซื้อเก้าส่วนต่างแปดบาท
ถ้าผมไปคิดว่าเขากินเข้ากระเป๋าเขาแปดบาท
จริงยังยังคิดแบบโง่นะ

แม้คุณไปซื้อในแปดบาทจริงนะในแปดบาทเขาก็แบ่งให้คุณได้
ไม่จำเป็นต้องมาเอาไอ้ส่วนต่างนี้หรอก
ซื้อจริงจ่ายจริงแปดบาทก็ยังตามไปดูว่า

แต่นี่สองเด้งหรือเปล่าสามเด้งหรือเปล่า
ผมก็ยิ่งสงสัยหนักนี่พอฟังนายกรัฐมนตรีพูดปั๊บ
เฮ้ย ไม่ตรงกันกับรัฐมนตรี
เอ้าถ้ามันรวมได้ตอนสิบเจ็ดบาทไอ้แปดบาทมันก็รวมด้วยสิ
หรือว่าตอนซื้อวันนั้นไม่รวม
ไอ้ตอนแปดบาทไม่รวมเป็นไปไม่ได้

นี่ขัดแย้งกันแล้ว
เอาละที่ว่ามาทั้งหมดนี่ ถามว่าสุทินมองเขาว่าโกงหรือยัง
เริ่มปักใจหนักเข้าไปอีก ปักตรงไหนครับ
ไปดูเพื่อนบ้านเขาซื้อกันที่ทีนี้ซีโนแวค
อินโดนีเซีย อินเดีย ไทย เอ้ย อินโดนีเซีย อินเดีย
แล้วมีประเทศอะไรอีกประเทศหนึ่ง ฟิลิปปินส์
เขาซื้อเท่าไหร่รู้ไหมครับ สี่ร้อยถ้าเป็นเงินไทยนะ
สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาท
ของเราอะ ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ต่างกันร้อยบาท
สามประเทศนั้นเนี่ยซื้อซีโนแวคเหมือนกันกับจีนเหมือนกัน
แพงเราซื้อแพงกว่าเขาร้อยบาท เอ้า แล้วจะให้ผมเชื่อยังไงอะ
ผมก็ยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีกสิ แล้วหนักเข้าไปกว่านั้นอีก

ไอ้ที่เขาซื้อถูกนี่ ไม่พอนะ
ผมก็ไปคิดว่าเอ๊ะ เพราะเหตุนี้หรือเปล่า
ถึงมากันเรามากไม่ให้เราวิจารณ์ซีโนแวค
ด้อยค่าด้อยค่าด้อยค่าอย่าด้อยค่าซีโนแวค
อย่าด้อยค่าซีโนแวคถ้าจะด้อยค่าซีโนแวค
ต้องคำนึงถึงมิตรประเทศ เพราะซีโนแวคคือจีน
จีนคือมิตรประเทศเมื่อวานรัฐมนตรีสาธารณสุขก็พูด
ถ้าจะว่าอะไรชิโนแวคนึกนะเขาคือจีนนะ
กระทบมิตรประเทศนะ เอางี้นะเอางี้ไหมครับ
ถ้าบอกว่าพูดถึงซีโนแวคว่าไม่ดี
มันกระทบมิตรประเทศทำไมไม่ซื้อซิโนฟาร์ม
ชิโนฟาร์มก็ของจีนอะ รัฐบาลไม่ทำไมไม่ซื้อ
ทำสัญญาซื้อชิโนฟาร์มก็ราชวิรัยไปซื้อ
ก็เป็นเรื่องของอีกหน่วยงานหนึ่ง
เพราะ จีนเขาไม่ได้ผลิตเฉพาะชิโนแวค
ซีโนฟาร์มด้วยและของจริงซึ่งเป็นของรัฐคือ
ซิโนฟาร์ม ซีโนแวคใช่
แล้วถ้าบอกว่ามิตรประเทศมิตรประเทศอย่าไปแตะต้องเขา
เห็นใจกันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ผมถามกลับหน่อย มิตรเหมือนกันทำไมขายแพงกว่าคนอื่น
หรือผมเป็นมิตรหรือลูกเมียน้อยประเทศไทยนี่
อินโดก็เป็นมิตรทำไมขายขายเขาสี่ร้อย
ฟิลิปปินส์ก็เป็นมิตร อินเดียก็เป็นมิตร สี่ร้อย
ส่วนไทยเป็นมิตรมานานทำไมห้าร้อย

เท่านั้นยังไม่พอ ที่ผมปักใจลงไปอีกคือ
ห้ามไม่ให้วิจารณ์ซิโนแวค ไม่ใช่ห้ามธรรมดานะ
ห้ามด้อยค่าอย่างนั้นอย่างนี้ ไปออกกฎ
ข้อกำหนดที่ยี่สิบเก้าแห่งพรกฉุกเฉินมาตราเก้า

คน ใครนำเสนอข่าวในทางให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจ
แม้จะเป็นเรื่องจริง ผิด
วิจารณ์ซีโนแวคไม่ได้เพราะอะไรบอกไม่ดี
เขาก็ตกใจเข้าข่ายเลยใครวิจารณ์ซีโนแวคเจอข้อยี่สิบเก้า

เมื่อวานนี้สี่วันท่านประธานครับ
ถ้าท่านประธานจำไม่ดีนะทั้งท่านนายก และท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข
เตือนพวกเรา เตือนพวกเรา บ่อยมาก
อย่าด้อยค่าวัคซีนอย่าด้อยค่าวัคซีนอย่าด้อยวัคซีน
เอาละ ถ้าว่าบอกว่าด้อยค่าวัคซีนใครด้อยค่ามาฟังผม
แล้วค่อยสรุปว่าทุจริตหรือไม่ทุจริต
ใครด้อยค่าซีโนแวคกันแน่ ยายมีป้ามาบ้านผมเหรอ
ลุงศรีลุงสาเหรอ ไม่มี
คนเหล่านั้นพูดว่าซิโนแวคไม่ดีใครเชื่อ
ใครไปเชื่อลุงมีป้ามา หรือนายสุทินพูดใครเชื่อ
ไม่ได้จบหมอสักหน่อย สอสอในนี่พูดใครเชื่อ
ผู้นำรัฐบาลสมพงษ์อมรวิวัฒน์บอกว่าซีโนแวคไม่ดี

ไม่รับรอง เพิ่งมารับรองหลังๆนี่
ตอนแรกที่ซื้อกันซื้อกันเนี่ยยังไม่รับรองหรอก
มารับรองวันหลังได้ทีก็อ้างเลย รัฐบาล
สอง คุณที่คนที่พูดว่าซีโนแวคไม่ดีนี่
โทษนะ เขาไม่ได้เจตนานะ
คุณหมอ บุคลากรทางการแพทย์

แต่คุณหมอเขารู้ว่าเขาทำงานหนักเป็นด่านหน้าอันตราย
เขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะหาวัคซีนที่ดีที่สุด
ท่านประธานครับถ้าท่านนายกอยู่ถามนายกถามรัฐมนตรีผมหน่อย
มีหมอคนไหนเรียกร้องขอฉีดซีโนแวค
มีหมอกลุ่มไหนที่ออกมาเรียกร้องขอฉีดโซโนแวคให้ด่านหน้า
มีไหมครับ ไม่มี

แล้วเขาไม่พอใจด้วยไปฉีดไอ้ที่ว่าให้เขา
ไม่เอาชิโนแวคส่งสัญญาณอะไรไปถึงชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เชื่อตามสิ เฮ้ยหมอเขาไม่เอาเลยนะ
หมอเขาอยากได้ไฟเซอร์นะโมเดอร์น่าชาวบ้านก็แห่ไฟเซอร์มาโดน่าดิ
อันนี้มันเป็นไปโดยธรรมชาติมันไม่มีใครไปด้อยค่าหรอก
หมอเขาก็แสดงออกธรรมชาติ วันก่อนก็มาถึงสภานี่ชมรมแพทย์อะไรฮะ
เครือข่ายสาธารณสุขคุณหมอยกทีมมา อยากเอานี่
หมอที่ไหนเขาเคยบอกว่าอยากได้มีอยู่หมอคนหนึ่ง จำใจฉีด
เพราะอายุไม่ถึง เขาบอกหกสิบปีได้ไม่ได้แอสต้า
วันไปฉีดขาดอยู่สองวัน เขาจับจิ้มไฟเซอร์เออเขาจับจิ้มซีโนแวค
คอตกกลับมา หาผม
ใครอะ ชลน่านศรีแก้วนี่
วันไปฉีดจะครบหกสิบปีไหมเหลืออยู่สองวัน
ด้วยความเป็นหมอก็ไม่กล้าอิดเอื้อนเขาฉีดให้เขาฉีดฉีดมามาปรับทุกข์สุธิน

มึงเกิดก่อนกูเดือนนึงมึงได้ฉีดแอตต้า
กูหลังมึงแค่นี้กูได้ฉีดซีโนแวค

คนที่ด้อยค่าซีโนแวค ไม่ใช่สสหรอก ไม่ใช่ประชาชนหรอก
นายกนั่นแหละ อ้าว มาที่ผมได้ไงอะ
ถามว่านายกฉีดซีโนแวคไหมอะ วันแรกเขาจับฉีดเพนนะ
เอ้าเป็นข่าวนะเขาจะฉีดท่านท่านไม่เอาล่ะ
แล้วถามที่ในตัวท่านวันนี้ท่านฉีดซีโนแวคไหม
รัฐมนตรีที่นั่งอยู่นี่ฉีดซีโนแวคหรือเปล่า

เอ้านี่พูดกันตรงนี่เพื่อนกัน
แล้วนี่ท่านรัฐมนตรีทุกคนพร้อมใจกัน
ฉีดซีโนแวคนายกนำหน้า
ชาวบ้านก็เอานะ มีไหมล่ะ
มีแต่ออกมาทุกคนก็ออกมาหมอก็ออกมาใครก็ออกมา
มันด้อยค่าโดยธรรมชาติและที่สำคัญที่สุด
ท่านต้องเข้าใจโลกแล้ว โลกโซเชียล
ข้อมูลมันเยอะชาวบ้านเขาอ่านคลิปทุกวันออกมา
นี่เมื่อวานก็ออกมาแล้วสูตรไข้เป็นอย่างนั้น
สูตรนี้เป็นอย่างนี้เขาวิเคราะห์กันทุกวัน
ชาวบ้านเขาก็รู้ เลิกคิดเรื่องด้อยค่า
แต่ถ้าจะมาปิดปากผมพ่อเพื่อคุ้มครองซีโนแวค
เพื่อผลประโยชน์ของพวกท่าน มาใช้ไม่ได้
เอาละทีนี้ก็มาถึงจุดสุดท้าย ที่ผมเชื่อว่าท่านมีทุจริต
ที่ว่ามาทั้งหมดผมเริ่มเชื่อนะ เชื่อแล้วนะตอนแรกยังแบ่งใจความเป็นธรรมนะยิ่งมาปกป้องอย่างนี้เมื่อวานก็มาเชิงขู่พวกผมด้วยนะ เห็นคุณหมอมาแถลงที่เมื่อวานนี้ สองวันนี้ ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขให้หมอมาแถลง
ทุจริต ตรงไปตรงมาไม่มีเงินทอน ตามขั้นตอนทุกอย่าง
ผมนี่เคารพคุณหมอนะ เป็นข้าราชการกลุ่มหนึ่งที่คิดว่า
อยู่ในเครดิตทางสังคมสูงที่สุด
ผมก็ต้องหวังพึ่งท่าน บุคลากรสาธารณสุขผมก็พึ่งท่าน
ในชีวิตนี้ หนีท่านไม่ได้หรอก
แล้วท่านก็เป็นคนมีเกียรติ แต่ผมถามกลับ
ถามท่านนายกรัฐมนตรี ถามรัฐมนตรีสาธารณสุข
ถามท่านอธิบดีท่านประหลัดคุณหมอที่ออกมาแถลงข่าว
ถ้าไม่ได้ทุจริต ถ้าไม่ทำอะไรผิด
เจาะจงเรื่องผู้ที่ ความผิดเกี่ยวกับผู้ดำเนินการจัดหา
จะนิรโทษกรรมให้กับข้าราชการและผู้ที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดหาวัคซีน
ผิดอะไรล่ะถึงจะไปนิรโทษกรรม
ก็ผิดไอ้ที่สิบเจ็ดบาทไปซื้อเก้าบาทนี่เหรอ
แล้วพวกเราก็ต่อต้านสังคมก็ต่อต้านนี่
ยาที่ยาที่ไม่ได้นะนิรโทษกรรมไม่ได้
เพราะตรงนั้นแอบเขียนไว้ด้วย การเมืองด้วยตอนแรกๆแต่นี้ตัวกรรมให้นักการเมืองด้วย พอสังคม

กับการทุจริต ท่านบอกมาเถอะ ให้พวกผมช่วย ยินดีเต็มที่ แต่ถ้าท่านไปเป็นเครื่องมือหรือ รับทำให้ใครอะนักการเมืองอะ แล้วจะมาออกแบบนี้ พวกผมทำให้ไม่ได้ครับ
หลักฐานที่ท่านจะมาบอกว่าไปซื้อจริงเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ไม่มี
เมื่อไม่มีพวกผมก็ปักใจเชื่อว่าทุจริตกล่าวหาเลย

กินถนนหนทางบ่อน้ำเมืองฝายเขาก็กล่าวหามาเยอะแล้ว
กินหินกินทรายกินกรวดกินปูนเขาก็ว่ามาเยอะ
พวกนั้นทุจริตแบบนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก

แต่ถ้าทุจริตแล้วทำให้คนตายเนี่ย
นี่ไงเขาถึงบอกว่า ค้าความตาย
ถ้าทุจริตจริงซื้อวัคซีนไม่มีคุณภาพ
มาช้า ปิดกั้นวัคซีนยี่ห้ออื่น
แล้วทำให้คนตายมันก็คือค้าความตายสิท่านนายก
แต่ถ้าไม่ได้ทุจริตก็ไม่ได้ค้าความตาย

ที่พวกผมเขียนยติแล้วใช้คำนี้เพราะว่า
เข้าใจว่าพวกท่านทุจริตในการจัดหาวัคซีน
เลยทำให้พี่น้องตายนี่คือค้าความตาย
เอาละจบกันไปสำหรับวัคซีน
ยังมีเรื่องต้องพูดอีกเยอะมันเวลามันน้อย
นี่ก็เป็นปัญหาสำหรับพี่น้องเวรกรรมอะไรสำหรับคนไทย
เมืองนอกเขาซื้อเดินตามห้างขายยาตรวจเองตรวจเองหมดแล้ว
เมืองไทยต้องมาเข้าระบบหมอต้องมานอนรอตายตอนรอ
รู้ว่าตัวเองเป็นแท้ๆ
ไม่ต้องหมอตรวจเขาก็รู้ว่าเขาติดโควิด
แต่ไม่มีปัญญาเข้าโรงพยาบาลเพราะยังไม่เข้าสู่กระบวนการตรวจ
มีปัญหาอีกจนได้ชวนสงสัยอีกจนได้

พอจะซื้อ แปดจุดห้า ล้านชุด งบประมาณพันกว่าล้านบาท
คนไทยก็ดีใจเอาละมาตรวจตัวเองบ้าง
ต้องไปรอคิวไม่ต้องไปตายตอนรอคิวตรวจ ตรวจเองมั่ง
ชมรมแพทย์ชนบท เขาก็ ไปทำงานเชิงลุกมา
เขาก็รู้ว่าจะต้องสเปคอย่างนั้นสเปคนี้

ประกาศ พอประกาศปั๊บ
ก็เขาบอกก็ฝ่ายการเมืองนี่

จากที่แม่นยำเกินเก้าสิบหกขึ้นไป

ผมก็เคยเห็นแต่เขาอยากได้สเปคสูงขึ้น

แม่นยำต่ำกว่าเก้าสิบหกสู้กันสองกลุ่ม
ผมก็ลุ้นอยู่กูจะได้อะไรนะ

พลิกไปพลิกมายังกับมวยคู่เอกเลย
ท่านนายกก็โดดเข้าไปร่วมวง

ได้ความแม่นยำต่ำกว่าเก้าสิบ
ราคาชุดละเจ็ดสิบบาท
อ้าว คิดว่าจะได้ของคุณภาพซะหน่อย

อยากได้ชุดตรวจที่มันอินเตอร์หน่อย

ทำไมมันเห็งจังฮะ
พี่น้องเราคู่นี้ทำไมรักกันจัง

ได้ราคาเจ็ดสิบบาท
แล้วเจ็บปวดไปพบต่างประเทศเขาซื้อกันสามสิบห้าบาท

ที่บวกค่า ขนส่ง
ต้องบวกโอ้ยบวกอะไรตั้งครึ่งนึงอะ

ห้าคือซื้อปลีกอันเดียวไอ้ซื้อตั้งแปด

ไอ้ ค่าขนส่งค่าบริหารจัดการ
อย่างน้อยสามสิบห้าก็ได้สักสี่สิบก็ยังพอฟังอะ นี่ได้เจ็ดสิบเท่าตัว
จะให้พวกผมคิดยังไงครับ
แล้วที่หนักกว่านั้นยังไม่จบนะศึกนี้นะ
วันนี้ ชมรมแพทย์ชนบทแถลงข่าวเมื่อวันนี้มั้งวันนี้มั้ง บอกว่าไงครับ
ก็บอกว่า มีพิรุธ เขาเล่นกันเองนะนักการเมืองไม่เกี่ยวนะนี่พวกผมไม่เกี่ยวนะ
ชมรมแพทย์ชนบทกล่าวหาองค์การเพศรัชกรรมนะ
บอกว่า ผิดกฎหมาย มีพิรุธ ผมก็สนใจเข้าไปอ่านเฮ้ยมันตรงกับสมมติฐานผมพอดี
ไปเจอยังไงครับ บริษัทประมูลได้ คือบริษัทกอไก่
ไอ้คนไปเซ็นสัญญา คือบริษัทขอไข่อ้าว
อะไรเกิดขึ้นอะ ทำได้ยังไงนี่
นี่คือปัญหาต่อไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้พวกผมก็สงสัย

ก็ปักใจว่ามีความไม่ชอบมาพากล

เอาอีกแล้ว ถ้าไม่ค้าความตายคืออะไรท่านนายกทีนี้

ถ้าโบราณก็ต้องปาดคอทิ้งเนี่ย ตัดคอทิ้ง
เอาเลือดไปล้างเท้าญาติคนตายสิ
นี่คือตัวอย่างบางตอนที่พวกผมยกมาว่า
ในกระบวนการจัดหา กระบวนบริหารจัดการโควิดนี่
มันมีเรื่องไม่ชอบมาพากลมีเรื่องไม่ดี
ที่ให้ชาวบ้านต้องน้อยอกน้อยใจ
ถ้าตายเพราะมันเหตุสุดวิสัย
ตายเพราะ ทำความสุดความสามารถแล้ว
ไม่เป็นไรโลกเขาก็ตายเราก็ตาย
แต่ถ้าตายเพราะมาโกงกันแบบนี้
คนเป็นผู้แทนราษฎร นิ่งอยู่เฉยได้ยังไง
นอนอยู่บ้านได้ไงแล้วมาว่าพวกผม
เปิดอภิปรายเพราะแค้นอภิปรายเพราะจะล้มรัฐบาล
ถ้าบอกว่าผมอภิปรายเพื่อจะล้มรัฐบาล

เอาแล้วที่เขาเดินขบวนอยากไล่อยู่รอบนอกนี่
อยู่ข้างนอกก็มีพวกนั้นก็อยากเป็นนายกเหรอ
ยายมีป้าแมนอยู่ที่บ้านเขาก็อยากให้ออกเขาอยากเป็นนายกเหรอ
ไม่มี แต่เพราะ มันคิดหนักว่า
ถ้าตายเพราะคนโกงนี่

เป็นกลไกหนึ่งของประเทศแม้ไม่ใช่ฝ่ายบริหาร
เป็นฝ่ายค้านผมไม่สามารถกำกับควบคุมคุณได้
ผมก็ผิด ตระหนักผิด
แต่จะทำยังไงได้พวกผมก็ทำได้เท่านี้
แล้วที่คิดแล้วก็ปวดใจมากกว่านั้นก็คือ

เพื่อนสมาชิกพูดมาสี่วันท่านประธาน
ยังมีสงสัยว่า ท่านโกงอย่างอื่นอีก
ที่ไม่ควรโกง ในสภาวะแบบนี้
เช่น ยุทธพงศ์จรัสเสถียร พูดมานาน
อาจจะเป็นเรื่องเก่า แต่แกก็ยังปักใจอยู่แหละ
ว่าเรือดำน้ำนี่สี่หมื่นล้านเนี่ย
ถ้าไม่ซื้อเสีย สี่หมื่นล้านนี่
ไปซื้อเครื่องตรวจหายใจ ไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ
ไปซื้อเตียง มันได้อีกตั้งหลายตัวนะ
อนุดิษฐ์นาคอนทัพ บอกว่า
โกงในกองทัพอากาศ ซื้อเครื่องบิน ยอดเงิน
ถ้าเอาเงินพวกนั้นมาซื้อวัคซีน มาซื้อชุดตรวจ
มันจะช่วยชีวิตคนจนได้เท่าไหร่
ที่กระทรวงเกษตรพูดไปแล้ว

ท่านนายกเป็นประธานบอร์ด
ปล่อยปะละเลย ถ้าไม่มีทุจริต

ยางตก เขาก็จะมีเงิน ซื้อชุดตรวจเอง
มีเงินซื้อวัคซีนเอง

มีเงินลดกลับบ้าน ไปหาญาติเขาเอง
แล้วยังมี เรื่องที่ ไม่น่าเกิด
อีกหลายเรื่อง ซึ่งเราคิดว่า

เขาอภิปรายรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
เรื่องเขากระโดง คุณกมลศักดิ์

ในบรรยากาศแบบนี้รู้ว่า
ในบรรยากาศแบบนี้ประเทศเป็นแบบนี้คน

เมื่อเขาไม่ไว้วางใจแล้วเราก็ไปเถอะ
คือเราได้ทำให้ความไว้วางใจที่เขามีกับเรานี่

นี่ก็คือการไม่เคารพประชาชน
ไม่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อประชาชน
เพราะฉะนั้นที่ผมว่ามาทั้งหมดนี่

ผมคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นคงไม่ต้องถึงมือ
พวกผมต้องมาพูดให้เสียงแหบอย่างนี้มั้ง
ไม่ต้องมีอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างนี้หรอก
ก็รู้นี่ว่าชาวบ้านเขาอภิปรายมานานแล้ว

ถ้าท่านยังติดใจว่าพวกผมอ้างใครมา

ยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งให้ท่านพินา

มันลามเข้าไปถึงที่พรรคของท่านแล้ว

มองตารู้ใจเกิดอะไรขึ้น
ความไม่วางใจมันไปถึงบ้านท่านแล้ว

ท่านต้องทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาความ
ซื้อความไว้วางใจกับเพื่อนในพักคุณมาได้

พวกผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า
การทำหน้าที่วันนี้

ต้องทำบนความทุกข์

ระบบ ดูแล
ต้องทั่วถึงเยียวยาต้องได้

ถ้ายังมีรัฐบาลและมีผู้บริหารชุดนี้
พวกผมไม่ได้ชาวบ้านไม่ได้
มันจึงนำมาซึ่งทางออกใหม่คือ

พูดมาถึงตรงนี้บอกตรงเลย

เปลี่ยนเพื่อจะได้ผู้บริหารชุดใหม่

ให้รอดพ้นจากความกลัว
ความป่วยความตายความอดอยาก

พูดดีพูดอ้อนพูดขู่

แต่วันนี้ไม่มีแล้วไม่ออกหรอก

พวกผมก็ทำอะไรเกินกว่านี้ไม่ได้

เนี่ย ทำสุดความสามารถแล้ว

ก็รู้ชาวบ้านคิดยังไง

เป็นโอกาสดีที่สุดของท่านแล้ว
ท่านยกมือตั้งวันนั้นผิดถูก

แต่วันนี้ท่านมีโอกาสแก้ตัว

ให้ของขวัญชิ้นสำคัญกับชาวบ้าน

คดีอาญามันมีคำเปรียบเทียบนะ

ให้ที่หลบซ่อนให้ที่กำบัง

ท่านอาจจะประเมินค่าสารประชาชนต่ำ

แต่ผมยังมีความหวังลึกว่า

ถ้าวันธรรมดาก็อาจจะคิดไม่ได้

มันไปถูกต่อมอุดมการไหม
คิดว่ามีความหวัง

กับนายกรัฐมนตรีผมอาจจะไม่มีความหวัง

มันชัดเจน แล้วใกล้เลือกตั้ง

กำลังจะเดินขึ้นสารประชาชนด้วยกัน

ถ้าเขาทำแบบนี้ถ้าเขาทำแบบนั้น

ต้องบอกพี่น้อง ประชาชน

ความหวังพังที่ชั้นสามชั้นสอง

เหตุการณ์นี้แหละ ท่านสุทินต้องสรุปสิ่งที่เราอภิปรายนะครับ

ผมว่าท่านจะผิดหวังมากเหมือนกัน

ประชาธิปไตย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำ
เหยียบย่ำศักดิ์ศรีรัฐสภา
พวกผม ไม่ไว้วางใจ มานานแล้ว
แต่วันนี้ไม่ใช่ไม่ไว้วางใจนะ
ใจมันรับไม่ได้ทุกคนเลยครับท่านประธาน
ฝ่ายค้านทุกชีวิตรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้